สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี
โดยแจ็ควัชรพลฝึกใจดี

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุ
กับผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยนะครับ
ซึ่งแน่นอนครับว่าเรามีนัดเจอกันเป็นประจำทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
และวันนี้แขกรับเชิญของเราครับ
เขาเคยมาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเราแล้ว
ครั้งนี้เขากลับมาอีกครั้งหนึ่ง
พร้อมกับเรื่องที่มีชื่อว่านิรนามสาว

นั่งอยู่ข้างผมแต่งตัวเข้มแบบนี้เป็นที่เรียบร้อยครับ

ครั้งนั้นก็มาพร้อมกับเรื่องตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
ครั้งนี้มาแนวเข้มเหมือนเดิม
นิรนามสามสามสามต้องฟังแล้วฮะเรื่องราวเป็นยังไงฮะ
ก็คือชื่อเต็มของนิรนามสามสามสามคือนักรบนิรนามสามสาม

ใช่ครับผมแต่เราวันนี้เราจะไม่พูดถึงการไปสู้รบ
แต่เราจะพูดถึงว่าเขาไปเจอเรื่องลี้ลับยังดินแดนฆ่าศึก

ก็คือนิรนามสามสามสามนะครับเป็น
หรือชื่อเต็มเรียกว่านักรบนิรนามสามสามสามเนี่ย
เป็นทหารนิรนามที่ถูกส่งไปต่อต้านการก่อการร้ายของ

ทางการก็เลยส่งทหารชุดนี้ไป
ทีนี้เนี่ยจุดเริ่มเรื่องของเรื่องนี้เลย
คือผมได้ขับรถไปตามถนนนะครับ
ผมได้ไปเจอคุณตาท่านหนึ่ง

ผมก็เลยว่าเอ๊ะทำไมคุณตาท่านนี้น่าคุ้นฮะ

ผมก็เลยชะลอรถแล้ว

แกเคยเป็นจ่าในสิบคนที่เคยร่วมรบกับเจ้านายเก่าผม

ทีนี้ก็เลยแบบลำลึกความหลังกันเลยที

จนได้เรื่องนี้มาเล่าให้ฟังนะครับผม

แกก็ได้กลับมาเฝ้าชายแดนที่ตาพญานะครับผม
พอแกเฝ้าชายแดนที่ตาพญาอยู่เนี่ย
ปรากฏว่าหน่วยต้นสังกัดเนี่ยได้เรียกตัว

เวียดนามก็ไปมาแล้วเว้ยเดี๋ยวไปลาวบ้างดีกว่า

ทีนี้พอสมัครเสร็จปุ๊บเขาก็เลย

เพราะว่าการลบครั้งนี้เป็นการลบที่ความลับสุดยอดเลย
ก็เลยหลังจากเสร็จเรื่องเอกสารเสร็จปุ๊บ
เขาก็เลยให้ไปฝึกทบทวนประมาณสองสัปดาห์นะครับ
แล้ววันเคลื่อนย้ายกำลังพลก็เกิดขึ้นนะครับผม
วันนั้นเนี่ยเขาไม่บอกไม่กล่าวเลยว่าจะเคลื่อนย้ายกำลังพลตอนไหน

เสบียงอาหารต้องให้อยู่ได้เจ็ดวัน
ขึ้นเครื่องบินนะครับไปลงที่สนามบินแห่งหนึ่งของประเทศลาว

แล้วก็ขับไปเรื่อยแบบไม่รู้วันรู้เดือนเลย
จนไปสว่างอยู่ที่ชายป่าแห่งหนึ่ง

ตอนนั้นคุณตายังผู้เล่านี่ยังยดสิบโทอยู่

เขาก็มอบแผนที่ให้มอบแผนที่ให้
แล้วก็กำชับว่าพวกคุณเนี่ยต้องเดินตามทางเส้นนี้ไปนะ
อย่างเร็วสามวันอย่างช้าไม่เกินห้าวัน

แล้วคุณจะได้พบกับพวกคุณที่ที่รออยู่ที่รออยู่
ใช่ หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยทางทีมเขาก็เลยเร่งฝีเท้า

เดินจนแบบบ่ายแก่

กับที่เขาตัดไม้แล้วก็เป็นรถลากซุงอะ

ทีนี้เนี่ยพอไปเจอหมู่บ้านปุ๊บก็ดีใจกัน
ก็เลยแบบเข้าไปขอพักอาศัยเขา
ซึ่งไทยกับลาวก็เป็นบ้านพี่เมืองน้องกัน

นะครับก็อาศัยข้าวเขากินอาศัยที่เขานอน
ตื่นมาตอนเช้าชาวบ้านเขาก็ทำอาหารมาต้อนรับนะครับ
แต่ทีนี้เนี่ยทางหัวหน้าทีมเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยเราไม่
เราไม่ใช่คนพื้นที่และเราไม่คุ้นกับภูมิประเทศ
อยากจะจ้างชาวบ้านเขานำทางไปดีกว่า

ก็มีชาวบ้านสองคนนะครับอาสาที่จะไปส่งทหารชุดนี้นะครับผม
หลังจากนั้นเนี่ยทางทหารชุดนี้กับชาวบ้านที่นำทาง
ก็เลยเดินทางไปเดินทางไปเรื่อยนะครับผม
ทีนี้เนี่ยเดินทางมาได้สักครึ่งวัน
มันจะมีมันจะไปพบทางสามแยก

นายถ้าเราเดินไปตามทางเนี่ย

แล้วมันจะไกลมันจะอ้อมแต่ถ้าไปตาม
เส้นทางเส้นนี้เนี่ยเราจะไปพบกับหมู่บ้านแล้วมันจะล่นระยะเวลาการเดินทางถึงหนึ่งวัน

เฮ้ย เอาวะตั้งหนึ่งวัน
แล้วก็มีชาวบ้านมีบ้านหมู่บ้านชาวบ้านให้พักด้วย

ทีนี้ทางนายพานก็เลยแบบพาไปอีกเส้นทางนึง
ซึ่งอยู่นอกเหนือจากแผนที่ที่ทางหน่วยต้นสังกัดให้มา
ผมก็เดินตามทางไปเรื่อย
เดินตามทางไปเรื่อยพอเดินตามทางไปเรื่อยปุ๊บเนี่ย

มันจะมีชาวบ้านสองคนเดินสวนออกมา
แล้วทีนี้นายพานก็เลยไปคุยกับชาวบ้านสองคนนั้น

นะครับผมปรากฏว่านายพานมาเล่าให้ฟังว่า

มีชาวบ้านกำลังล้มตายกันแบบ

ใช่ตอนนี้กำลังแบบมีกำลังมีงานศพกันเลยตอนนี้
ทีนี้ก็เลยบอกมันเดินมาได้ครึ่งทางแล้วว่ะ

หัวหน้าทีมก็เลยสั่งเดินหน้าต่อนะครับ

จนประมาณสักสี่โมงกว่าเกือบห้าโมงเข้าไปถึงหมู่บ้าน

ประมาณห้าสิบกว่าหลังคาเรือน

คือเราแค่เราไปเจองานศพงานเดียวมันก็

แล้วชาวบ้านเขาก็ไม่มีกระจิตกระใจจะต้อนรับเราอะ

ทีนี้ทางชาวบ้านก็เลยพาไปหาหัวหน้าหมู่บ้านนะครับ
หัวหน้าหมู่บ้านก็เลยจัดเนี่ยจัดให้ไปนอนพักที่บ้านเขา
บ้านบ้านผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละเรียกง่าย
ก็เลยแบบหาอาหารมาต้อนลงต้อนรับอะไรกัน
ทางเราก็แบบโอ้โหเห็นงานศพแล้วมันก็ยังไงก็ไม่รู้
คุณตาแกเล่าให้ฟังบอกมันเศร้าสลดยังไงก็ไม่รู้อะ
ก็ไม่มีกระจิตกระใจจะไปคุยกับใครแล้วตอนนั้น
หลังจากกินข้าวเสร็จปุ๊บเราก็กางมุ้งกางมุ้งกางเต็นต์อะไรกันนอนกัน

ก็หลับไปคุณตาแกเล่าให้ฟังว่า
แกมาสะดุ้งตื่นกลางดึกแกได้ยินเสียงแบบ
คล้ายกับเราเวลาเรากินหอยจุ๊บอะแล้วดูดหอยอะ อะไรอย่างนี้
แกก็ว่าใครมันมาลุกมากินข้าวดึกดื่นวะ
ก็ไม่ได้สนใจไงแต่แกก็หลับไป
พอแกหลับหูแกก็แว่วได้ยินเสียง
ก็ไอ้ใครมันกินอะไรดึกดื่นว่าก็กะว่าจะออกไปด่า
แต่ว่าหนังตามันหลับไงเพราะเราเดินเหนื่อยมาทั้งวันแล้วอะพี่แจ๊ค
แกก็จะได้ยินเสียงสลับอย่างนี้จนแบบรุ่งเช้าเลย
พอรุ่งเช้าปุ๊บปรากฏว่าแกได้ยินเสียงทหารโวยวาย
บอกเอ้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย
ตื่นมาแบบแล้วทีนี้ทุกคนก็เลยแบบตื่นมาจากออกมาจากเต็นท์

ปรากฏว่านะครับแกบอกว่าแกโอ้โหขนลุกสู้เลย
หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านกลายเป็นหมู่บ้านล้าง ฮะ

หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านกลายเป็นหมู่บ้านล้าง
แล้วก็มันไอ้บ้านผู้ใหญ่ที่ขี้นอนอะ
เมื่อวานก็ยังเป็นบ้านเป็นบ้านไม้สองชั้นอยู่ดี

รอบหมู่บ้านเนี่ยมันเป็นมีแต่หลุมฝังศพ
เห็นเลยเห็นเป็นดินเนินขึ้นมาเลยอะ

เพราะว่าคือหลังจากที่สำรวจศพปุ๊บ

แล้วปลายเท้าเนี่ยเหมือนมีรอยดูดดูดเลือด
และที่หนักไปกว่านั้นคือทหารที่มาในทีมเนี่ย
อาการโคม่าคนหนึ่งคือหายใจล่อแร่ล่อแร่แล้วอะ
ทางผู้หมวดหัวหน้าทีมก็เลยสั่งแบบ

คือรอบข้างเรามันมีแต่บ้านล้างแล้วก็หลุมศพ

ทีนี้เขาก็เลยบอกขุดหลุมแล้วก็ทำสัญลักษณ์ไว้

ถ้ามีโอกาสก็ขับกลับมาขุดคืนญาติเขาอ่าทีนี้ เอาภารกิจไว้ก่อน ทีนี้เนี่ยหลังจากที่ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็เลยทำแคร่แคร่ไม้ไผ่ขึ้นมาแล้วก็หามเพื่อนเราไป แล้วก็รีบเดินทางไป เอาภารกิจไว้ก่อน อืม ครับ
คือตอนแรกจะเดินทางกลับทางเดิมมันก็ไกล
แล้วทีนี้เราก็เดินตามทางนี้ไปดีกว่า

ปรากฏว่าขณะที่เดินมาเรื่อย
เพื่อนที่ทหารที่มาด้วยกันเสียชีวิต

จนแบบเดินไม่รู้รู้หลักรู้จดหมายจุดหมายอะไรเลย

พอค่ำแล้วปุ๊บทีนี้ทางหัวหน้าทีมก็เลยสั่ง

ทีนี้ก็เลยเอาผ้าใบห่อศพไว้
แล้วศพตั้งไว้วางไว้ข้างกองไฟ

เฮ้ย เองเองเองเฝ้ายามไหมนะคืนนี้

หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ก่อกองไฟขึ้นมา
เอาฟืนใส่ฟืนใส่ก่อกองไฟสุมกันขึ้นมา

แล้วก็เราสามคนก็นั่งล้อมกองไฟไว้

สวบสวบอยู่รอบรอบพื้นที่ที่เรากางเต็นท์นอนกัน
สวบพอยิงปืนปั้งปุ๊บก็เงียบ
พอเงียบสักพักหนึ่งก็เดินสวบสวบสวบสวบ
หมวดก็สั่งยิงปืนก็ยิงปั้งอีกก็เงียบอีก

พอจนรุ่งเช้าปุ๊บมันก็มีกองลาดตะเวน
ของทหารนิรนามเหมือนกันเนี่ยเดินผ่านมาเจอพอดี
แล้วเขารู้แล้วว่ามาจากที่เดียวกันก็เลยแบบอุ้ยดีใจมากเลยตอนนั้นน่ะ

ทีนี้ทางชุดที่มาเจอชุดของผู้หมวดท่านนี้ก็เลยบอกว่า
พวกคุณมาเส้นทางนี้ได้ยังไงทำไมคุณไม่ไปตามเส้นทางที่เขากำหนด

ทางผู้หมวดก็เลยบอกว่าอ๋อพอดีมันมีชาวบ้าน
อาสาว่าทางนี้มันใกล้ที่สุดครับอะไรอย่างนี้ไง
คุณรู้หรือเปล่าว่าหมู่บ้านที่คุณผ่านมาเขาเป็นไข้ป่าตายกันยกหมู่บ้าน
คุณรู้หรือเปล่าและแถวนี้ผีป่าก็ดุด้วย ครับ
หลังจากเสร็จภารกิจปุ๊บเขาก็เลยเอาศพแล้วก็กลับไปที่ฐาน
ซึ่งพี่แจ๊คเดินแค่ครึ่งวันก็ถึงแล้วถึงไอ้จุดหมายที่เราจะไปอะ
ใช่เขาก็เลยเอาศพใส่เครื่องบินซีอะไรต่าง
บินกลับมาส่งที่ประเทศไทยสองศพครับผม เรื่องก็มีประมาณนี้ครับ ครับ
ฉะนั้นไอ้เสียงดูดในที่นี้เนี่ยเจอเขาเจอกับอะไรอยู่
ถ้าผมถ้าผมเดานะ จะเรียกว่ากองกอยป่ะ ไม่แน่
ชอบมาดูดเลือดที่หัวแม่เท้าตามเรื่องเล่าตามตามตำนาน
ครับผมเออกองกอยจะอยู่ในป่าครับเขาจะไม่เรียกผีกองกอยนะ
เขาจะเรียกเป็นตัวกองกอยลักษณะคล้ายตัวไม่ใหญ่มากเหมือนลิง
แต่ชอบมาดูดเลือดที่ปลายนิ้วเท้า เออยังไม่ทันไปรบยังไม่ถึงจุดหมาย ครับผม

ก็คือคุณตาแกบอกว่ามันมีประเทศมหาอำนาจประเทศหนึ่งนะ
เขาคิดว่าเขามีกองพลทหารที่ยิ่งใหญ่เขามีคิดว่าเขามีขีปนาวุฒิ
แต่เขาหารู้ไหมว่าที่เขาแพ้สงครามเวียดนามเพราะในป่าดงดิบแถบ
บ้านเราเนี่ยมันมีเรื่องลี้ลับอยู่ในป่าเยอะแยะมากมาย
เพราะสิ่งที่รับที่มันอยู่ในป่าผมว่าไม่ใช่แค่เฉพาะบ้านเรานะ
ใช่ครับ เพราะว่าทั้งโลกมันยังมีมันยังไม่มีคำตอบให้กับนักวิทยาศาสตร์อีกเยอะแยะมากมาย ใช่
เป็นเรื่องที่วิทยาศาสตร์ยังหาคำตอบไม่ได้

เห็นบอกว่านอกจากเรื่องนี้แล้วเนี่ยตามสไตล์ของคุณหนึ่งมีแถมอีกเหรอ?

เมื่อกี้เรื่องที่สปลาว
ลาว อันนี้เรื่องที่เมียนมา

ผมจะเล่าอยู่ประมาณสองสามเรื่องนี่แหละเกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้าน
ก็คือเกี่ยวกับประเทศพม่านะครับ
ทุกคนอาจจะได้คุ้นชื่อร้อยเอกจอดี
ร้อยเอกเจ้าดีกับผมเนี่ยก็คือเป็นคล้ายกับเพื่อนกันนั่นแหละ

ตัวร้อยเอกจอดีเนี่ยจะเป็นนายทหารอยู่ฝั่งประเทศพม่านะครับ

ซึ่ง ร้อยเอกจอดีได้เล่าเรื่องนี้ให้ผมฟังนะครับ

กลับไปช่วงที่เขากำลังลบกับฝ่ายตรงข้ามอยู่
ก็คือลบกับนั่นแหละ
ทีนี้เนี่ยแกจะมีลูกน้องคนสนิทอยู่คนนึงนะครับ

พระพาเนี่ยจะเป็นขุนทหารที่จอดีไว้ใจมากที่สุด
แล้วมักจะใช้ให้ทำงานสำคัญสำคัญ

คุ้มครองเสบียงหาข่าวนู่นนี่นั่น
แกจะใช้พระพาเพราะว่าพระพาจะทำงานไม่เคยพลาด

ชาวบ้านเขามาแจ้งว่ามีกองทหารฝ่ายตรงข้ามเนี่ย
มาตั้งแคมป์อยู่ห่างจากหมู่บ้านออกไปสามกิโล อ่า อืม
เหมือนกำลังจะเตรียมการเข้ามาโจมตีพวกเรานี่แหละ

ทางจอดีก็เลยบอกเฮ้ยพระพายเองไปสืบหน่อยดิ

หายไปประมาณสักเจ็ดวันสามวันหรือเจ็ดวันนี่แหละ
ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยจอดีกำลังนั่งทำธุระอยู่ที่ใต้ถุนใต้ถุนบ้าน

บอกว่าพี่เนี่ยเจอแล้วเจอทหารแล้ว
มันอยู่ห่างจากหมู่บ้านคนประมาณสามกิโล

พอรุ่งเช้าปุ๊บจอดีก็เลยพาทหารอีกสิบคนไปสืบไปสืบต่อ
ก็เลยไปเจอนัดเจอกับพระพาที่ที่หมู่บ้าน
ทีนี้พระพาก็เลยนำทางนำทางไป
ปรากฏว่าไปเจอกองทหาร

แต่สิ่งที่ทำให้จอดีตกใจมากกว่าเจอทหารคือ
เจอศพคนกำลังถูกแขวนคออยู่
ซึ่งศพศพนั้นคือศพพระพาคนที่มาแจ้งข่าวให้เขา

แล้วศพมันกำลังขึ้นอืดบวมฉึกเลยอะ

ด้วยความที่ว่าโอ้โหแค้นมากเลยจอดีตอนนั้นน่ะ
แค้นมากเลยมึงโอ้โหฆ่าคนสนิทกู
ตอนนั้นที่เตรียมไปมีกำลังคนอยู่สิบคน

จอดีสั่งบุกเลยทหารประมาณสัก

โดนจอดีถล่มซะแบบเละเลยอะ

ปืนกลจานขนาดร้อยนัดสั่งกดเต็มที่เลยสองกระบอก

เพราะว่าพวกนั้นมันตายไม่หมดไง

ยังยังห่วงภารกิจที่นายสั่ง

ปรากฏว่าไปเจอศพของพระพลา

เรื่องเรื่องเกี่ยวกับทหารในป่า ครับ
การรบสงคราม

คือมันมีอะไรที่คนเรายังไม่รู้อีกเยอะ
เกี่ยวกับเรื่องในป่าเรื่องสงครามเนี่ย
โหดร้ายมากเรื่องสงครามเวียดนามเรื่องอะไรอย่างนี้
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศในการฟัง
ประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าแต่ละเรื่องที่เราฟังกันมา
ส่วนมากก็จะเกิดในเมืองจะเกิดในชนบท
แต่อันนี้เราจินตนาการภาพไปไปเกิดในป่า

ซึ่งแน่นอนอย่างที่เราคุยกันว่า

และพวกเขาเหล่านี้แหละครับ
คือเหล่าบรรดาทหารหารทั้งหลาย
ที่ต้องตะเวนตามจุดต่างอยู่ในป่าเนี่ย

พอทหารที่เขาเข้าไปในป่าบ่อย
เขาจะมีเลเวลในการรับมือกับสิ่งพวกนี้
พอสมควรเหมือนกัน อ่านะครับ ใช่ครับ
นั่นคือเรื่องของคุณหนึ่งเกียร์อานะ

สำหรับในค่ำคืนวันนี้สถานีผีดุของเรา
เวลาหมดหมดเวลาเป็นที่เรียบร้อย
แต่ก่อนที่จะจากกันไปฮะฝากคุณผู้ชมไว้ด้วย
สำหรับท่านไหนที่อยากจะมาถ่ายทอดประสบการณ์
ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ

ซึ่งทางทีมงานก็รอรับเรื่องจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ

และสัปดาห์หน้าครับสี่ทุ่มตรง
อย่าลืมนะครับว่าเรามีนัดล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้น

ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดี

และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับ

ขอบคุณครับคุณหนึ่งครับ

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
แจ็ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยนะครับ
ซึ่งแน่นอนครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
จากคุณผู้ฟังทางบ้านไปพร้อมๆกันครับ
และในค่ำคืนวันนี้แขกที่จะมาร่วมถ่ายทอดประสบการณ์
ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญกับสถานีผีดุของเรา
เป็นครั้งแรกครับที่เราจะมีการพูดคุยกันข้ามโลกฮะ
ปกติเราจะมานั่งคุยกันหรือแม้กระทั่ง แขกที่จะมาเล่าเรื่องกับเรา
จะอยู่ในเมืองไทยแต่ครั้งนี้โทรทางไกลมาจากแคนาดา
และฝากไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหน
อยากจะมาแชร์มาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ

ทีมงานของเรานั้นจะมีการเชิญคุณผู้ชมที่ส่งเรื่องราวนั้น
มาร่วมพูดคุยในรายการของเรานั่นเองครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญของเราอยู่กับผม
ในรูปแบบของวีดีโอคอลเป็นที่เรียบร้อยครับ
ยินดีต้อนรับคุณกี้ทางไกลจากแคนาดาครับ

ปกติเนี่ยเราจะคุยกันผ่านทางแค่โทรศัพท์

เรื่องที่คุณกี้จะมาพูดคุยกับเรา
เรื่องที่มีชื่อว่าฉันขอโทษ

เป็นประสบการณ์ของเพื่อนสนิทค่ะ
ที่ว่า เอ่อ เรียนหนังสือด้วยกันมาตั้งแต่อนุบา
แล้วก็บ้านอยู่ในซอยเดียวกัน

เจ้าของเรื่องเนี่ยค่ะ ชื่อน้ำฝนนะคะ
น้ำฝนกับกี้เนี่ยเป็นเพื่อนที่เล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก
แล้วก็เรียนโรงเรียนด้วยกันมาตั้งแต่อนุบาล
แล้วก็แยกย้ายกันตอน อ่า จบมัธยมศึกษาตอนปลาย
เรื่องเนี่ยมันเริ่มตรงที่ว่าน้ำฝนนะคะ

แล้วเราก็ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกัน
จนทำให้เราได้พูดถึงเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งอะค่ะ
ย้อน กลับไปประมาณ ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมานะคะพี่แจ๊คอืม
ตอนนั้นเนี่ยกี้กับน้ำฝนเนี่ย

แล้วด้วยความที่ว่าบ้านของเราเนี่ยอยู่ซอยเดียวกัน

เรียนแต่เรียนหนังสือกันคนละห้องนะคะ
คราวนี้เนี่ยน้ำฝนเนี่ยเขาเป็นลูกคนเดียว
ซึ่งพ่อแม่ของเขาเนี่ยแต่งงานกันในลักษณะของคลุมถุงชน
แล้วคุณพ่อของน้ำฝนเนี่ยทำงานเป็นวิศวกร
แล้วคุณ แม่เนี่ยเป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดาเลยอะค่ะ ครับ
ด้วย ความที่ว่า เอ่อ พ่อแม่เนี่ยไม่ได้เกิดจากความรักอืม
แต่เป็นการที่ผู้ใหญ่จับคู่ให้กันเนี่ย เขามักจะมี ปัญหาแล้วก็ทะเลาะกันอืม
ครับ น้ำฝนเนี่ยก็จะออกกึ่งๆเหมือน เหมือนมีความทุกข์
แต่แล้วเนี่ย สุดท้ายแล้วต่อให้กี้เป็นเพื่อนสนิทเขา
มันก็ปรับความเข้าใจกันไม่ได้เหมือนของคำว่าคนมีแฟน
น้ำฝนเนี่ยเขามีแฟนแล้วแฟนเขาเนี่ยชื่อหนึ่ง
ซึ่งทางบ้านของหนึ่งและก็ทางบ้านของน้ำฝนเนี่ยไม่เห็นดีด้วยที่ให้เป็นแฟนกัน
เพราะว่าพวกคุณยังเด็กกันทั้งคู่ อยากให้ตั้งใจเรียนหนังสือกันมากกว่า
เหตุผลเนี้ยมันเลยทำให้ น้ำฝนเนี่ยทะเลาะกับคุณพ่อเขาบ่อยๆ
แล้ววันหนึ่งอะค่ะ มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นคือ
เขาก็เลยพูดกับน้ำฝนว่าครับ
ถ้าไม่ ไม่ดีเขาเนี่ย เขาจะไปกระโดดน้ำฆ่าตัวตายนะ
คืออารมณ์เด็กขู่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็แบบ อะ ฉันไม่สนใจ เธออยากจะไปทำอะไรก็เรื่องของเธอ
วันนั้นก็คือผ่านพ้นไป
พอวันรุ่งขึ้นนะคะมันเป็นเช้าวันเสาร์
น้ำฝนเขาก็ได้รับโทรศัพท์จากทางบ้านหนึ่งว่า ครับ

คราวเนี้ยน้ำฝนก็เลยต้องออกไปตามหาหนึ่งละค่ะ
ก็ออกไปตามบ้านเพื่อนต่างๆเท่าที่น้ำฝนจะรู้จัก
แต่คราวนี้ก็หาไม่เจอค่ะจนเย็นแล้ว
ฝนก็เลยตัดสินใจกลับบ้านมาก่อน
เวลาเข้าบ้านมาเนี่ย น้ำฝนบอกว่า
เสาร์อาทิตย์เนี่ยพ่อเขาเนี่ยจะอยู่บ้าน
ทำความสะอาดบ้านทำกับข้าวไว้ให้น้ำฝน
พอน้ำฝนเข้ามาที่บ้านเนี้ย ก็โพเพแล้วอะค่ะ
เห็นว่าที่บ้านอะคุณพ่อเขาทำอาหารรอไว้แล้ว
แต่ตัว คุณพ่อเนี่ยไม่รู้ไปไหนสงสัยคงจะออกไปบ้านเพื่อนมั้งอืม
เขาก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวจะขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เรียบร้อย
เราค่อยลงมาทานข้าวดีกว่า
อืม เขาบอกว่าจังหวะที่เขากำลังจะขึ้นบนห้องนอนค่ะ
ก่อนทางเข้าประตูห้องนอนเนี่ยเขาเห็นว่ามันมีรอยหยดน้ำอยู่
แล้วเขาก็พยายามมองว่าไอ้หยดน้ำที่อยู่บนพื้นเนี่ยมันมาจากไหน
สรุปคือเขาก็เห็นว่ามันอะมาทางห้องนอนเขา
เขาก็เลยเหมือนเปิดประตูแล้วก็แบบ
คือไม่ได้มองทางข้างหน้ามองแต่พื้นว่า
เฮ้ยทางน้ำนี้มันมาจากไหนเขาก็เปิดประตูเข้าไปในห้องนอน
สรุปเขามองไล่ไล่ไล่ไปอะค่ะพี่แจ๊ค
สิ่งที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้าก็คือ
ผู้ชาย ผูกคอตายอยู่ตรง หัวเตียงนอนอืมเฮ้ย
ซึ่งผู้ชายคนนั้นคือคุณพ่อเขา
ตรงหัวเตียงนอนคือลักษณะก็คือนั่ง
กึ่งนั่งกึ่งนอนนะคะ อุ้ย
ใช่ คราวนี้
พอทำให้รู้ว่าที่มาของน้ำเนี่ยมันคือ
ผูกคอตายแล้วคุณพ่อเขาปัสสาวะออกมา ค่ะ โอ้ ย
คราวเนี้ย น้ำฝนก็ตกใจวิ่งออกไปตรงหน้าบ้าน
เราก็ร้องว่าให้ช่วยด้วย ช่วย แบบ เออ ช่วย พ่อหนูด้วยอืม
คนที่เป็นแม่ค้าขายของอยู่หน้าปากซอยก็แห่กันเข้ามา
เราก็โทรแจ้งตำรวจโทรอะไรอย่างนี้ค่ะ
สุดท้ายมูลนิธิกับตำรวจก็มาถึง
ก็ต้องนำคุณพ่อไปชันสูตรศพที่โรงพยาบาล
ระหว่างนั้นเนี่ยตำรวจก็พบจดหมายหนึ่งฉบับ
ซึ่งในจดหมายเนี่ยคุณพ่อเขาเขียนข้อความมาไว้ว่า
พ่อขอโทษนะฝน พ่อรักฝนคนเดียว อืม
แล้วถัด ลงมาอีกบรรทัดหรือสองบรรทัดเนี่ยค่ะอืม
เป็นตัวหนังสือตัวใหญ่เลยนะคะว่าคุณไม่เคยรักผมเลยใช่ไหม
เฮ้ย นั่นนั่นคือสิ่งที่คุณพ่อเขาเขียนเอาไว้ ครับ
มันก็เป็นเหมือนปริศนาค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น อืม
พอวันรุ่งขึ้นน้ำฝนกับแม่เขาก็ไปรับศพคุณพ่อมาจากโรงพยาบาลเพื่อเอ่อ
มาทำพิธีอะนะคะ สวดตอน นั้นเนี่ยสวดคุณพ่อน้ำฝนสามวันแล้วก็เผาครับ
เลย ใน วันที่มีงานศพอะค่ะ หนึ่งเขาก็มาที่ที่งานศพ แล้วเขาก็มาอืมครับ
บอกว่า เออเขาว่าเสียใจด้วยนะที่พ่อของน้ำฝนน่ะ เสีย แล้ววัน นั้นอืม อืม
เขาอะก็คิดจะกระโดดน้ำฆ่าตัวตายจริง ๆเขาอะไปที่สะพานแห่งครับ
หนึ่งแต่เพียงแต่ว่าตอนนั้นเนี่ย อย่างที่เรารู้อะค่ะ สมัยก่อนจะมีนัก
ตกปลาชอบตกอยู่บนสะพาน แล้วบรรดาคุณลุงคุณน้าเขาเห็นหนึ่งทำอ่า
ท่าแบบเหมือนจะกระโดดน้ำก็เข้ามาห้ามกัน แล้ว ก็เหมือนพาหนึ่งไปนั่งครับ
พูดคุยจนหนึ่งอะมีสติแล้วก็เลยไม่กระโดดน้ำแล้วก็อยู่ตกปลากับ
พวกบรรดาลุงลุงนะนะเขายันเช้าไม่ได้กลับบ้านนะคะ อืม มันก็เลยเป็น
แบบนั้น พอคราวนี้พอจบงานศพของคุณพ่อน้ำฝนไปเนี่ย น้ำฝนบอกกับ
กี้ว่าเขาสัมผัสได้ว่าพ่อยังอยู่กับเขา มันก็มีอยู่วันหนึ่งค่ะ อืมอืม
คือเราอะต้องไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับกีฬาสี เราก็ไปกันบ้านน้ำฝนเลยค่ะ สี่ ครับ
คน เราก็นั่งทำพู่ทำกิจกรรมอะไรกันอยู่เนี่ย อยู่ๆอะค่ะ
เราได้กลิ่นน้ำหอมที่คุณพ่อน้ำฝนเขาใช้ประจำตัวมันวูบเข้ามาผ่านหน้าเราอืม
เราก็หันมองหน้ากันเราก็คิดว่า เฮ้ยอาจจะเป็นกลิ่นลอยที่ไหน
พอเราพอเรารู้ว่าเฮ้ยหรือว่าจะเป็นเพราะฝนหรือเปล่าก็สลายตัวเลยค่ะพี่แจ๊ค
เขาบอกว่าทุกคืนที่เขาตื่นนอนมาเนี่ยมันจะมีผ้าห่มอะห่มให้เขาถึงตรงหน้าอก
เขาก็อยากจะมั่นใจว่าว่าเขาอาจจะไม่ได้ละเมอขึ้นมาหยิบผ้าห่มเองนะอยากจะพิสูจน์
เขาก็เลยเอาผ้าห่มเนี่ยไปวางบนพื้น เขาก็ขึ้นมานอนบนเตียง อืม
สรุปแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นตื่นนอนมาผ้าห่มถูกห่มอยู่บนหน้าอกเขา
จริงจริง เฮ้ยเออจริง แล้วเขาก็ไปถามแม่เขาว่าแม่ได้เข้ามาห่มให้ฝนไหม
แม่เขาบอกว่าแม่เขาไม่เคยเข้าไปยุ่งเลยหลังจากที่ฝนนอนแล้ว
นั่นก็เป็นสิ่งที่ทำให้ฝนรู้สึกได้ว่าคุณพ่อเขายังอยู่ตลอดเวลา
คราวนี้ไม่ใช่แค่ตัวน้ำฝนที่สัมผัสได้ ตัว คุณแม่ของน้ำฝนเขาก็สัมผัสได้ค่ะครับ
คุณแม่เล่าว่าวันนั้นเนี่ยคุณแม่เขาขับรถไปทำงาน
ครับ จังหวะที่ว่าเวลาคนเราขับรถมันก็ต้องมองกระจกหลังมองกระจกข้างซ้ายขวา
เขาบอกช่วงที่เขามองกระจกด้านหลังอะค่ะ เขาเห็นคุณ พ่อนั่งอยู่ อืม
แล้วเขาก็ปรับโฟกัสเขาใหม่ว่าเขาตาฝาดหรือเปล่า
เขาเงยหน้ามองอีกทีนึงก็คือไม่เห็นแล้ว
แล้วจังหวะที่เขาต้องการจะเปลี่ยนเลนรถเนี่ย
เขาก็เลยหันเพื่อที่จะไปดูกระจกข้าง

แม่ขับรถชนอีกคันหนึ่งไปเลยนะคะ

เสร็จปุ๊บ เรื่องนี้มันก็ไม่จบ
เขาบอกว่าทุกครั้งที่ เขานั่งทำงานอยู่หรือเขาทำอะไรอยู่อะ เออ
เขาจะได้ยินเสียงเหมือนลมหายใจอะมาเป่าอยู่ข้างหูเขา
แล้วพอเขาหันกลับไปอะค่ะก็กลายเป็นหน้าพ่อเขาโผล่มา
แล้วก็ลานแบบเลือนลางหายไปต่อหน้าเลยนะคะ
แต่สิ่งที่พีคที่สุดสำหรับแม่น้ำฝนที่ทำให้แม่เขาอะแทบจะเป็นบ้า
ก็คือมีอยู่คืนนึงค่ะ แม่เขาก็ขึ้นนอนปกติแล้ว ครับ
แล้วจังหวะตอนนั้นเขาบอกเขาได้ยินเสียงคนแบบเหมือนหายใจคึกคากอะค่ะ
แล้วก็ มีเหมือนลมอะมาปะทะที่หน้าเขา อ่า
เขาก็เลยลืมตาแบบสลึมสลือเพื่อที่จะดูว่าสิ่งนั้นน่ะคืออะไร
เขา บอกว่าสิ่งนั้นที่เห็นคือแบบพ่อน้ำฝนนะชะโงกหน้ามาหาเขาด้วยครับ
ตาที่โปนแล้วลิ้นจุกปาก อะค่ะแล้ว ทำแบบเหมือนแบบ คนจะขาดใจอะค่ะ อืม อื ม
ครับ แม่เขาก็แบบ สติแตกแล้วก็ลากน้ำฝนอะออกจากบ้านหลังนั้น
เลย ทำให้น้องฝนน่ะไม่ได้กลับมาที่บ้านหลังนี้อีกเลยนะคะ ครับ
คือเขาย้ายออกไปอย่างถาวรเลย เสร็จแล้ว เนี่ย เฮ้ย ทำไม เฮี้ยนจังอะ
ใช่เสร็จแล้วเนี่ยบ้านหลังนั้นเนี่ยก็ถูกปิดป้ายว่าให้เช่า ครับ
มันไม่มีใครเช่าหรอกค่ะพี่แจ๊คเพราะว่าทั้งซอย อะมันลือกันเลยว่าบ้านเนี้ยผีดุ อืม
เวลาก็ผ่านไปสามเดือน ก็มีคนมาเช่านะคะ
เป็น สอง คนผู้ชาย หนึ่ง คนผู้หญิง ก็คือคู่หนึ่งเป็นแฟนกัน อีกคนหนึ่งเป็นเพื่อนกัน
คนที่เป็นแฟนกันเนี่ยเขาไปอยู่ห้องของคุณพ่อคุณแม่
ส่วนผู้ชายคนเดียวเนี่ยมาอยู่ห้องน้ำฝนเก่าที่พ่อเขาผูกคอตาย
เขาอยู่ไปได้แค่ไม่กี่วันเองค่ะ มีอยู่คืนนึงเนี่ย
ก็ผู้เช่าสามคนวิ่งออกมาจากบ้านแล้วก็ร้องแบบคน สติแตกอืม
แม่ ค้าขายขนมจีนแม่ค้าขายข้าวโต้รุ่งก็มาถามว่าเป็นอะไรพ่อหนุ่ม อืม
เขาก็ บอกว่าเขาอะหลับอยู่ แล้วอยู่ ๆ อะเขาได้ยินเสียงคนแบบเอาเท้าแบบถีบพื้นดังครับ
แล้วก็เสียงแบบ เหมือนคนแบบหายใจไม่ออก เขาก็เลยลุกขึ้นมานั่งแล้วก็หันไปหันไปหันตามหาเสียงอะค่ะ อืม เออเออ
เขา บอกสิ่งที่เขาเจอก็คือเป็นผู้ชาย กึ่งนั่งกึ่งนอนผูกคอตายลิ้นจุกปากตาถลน แล้วก็ ทำท่าเหมือนแบบช่วยด้วยแบบขาดอากาศหายใจอะค่ะ ครับเฮ้ย ครับ
มันก็เลยทำให้เขาสามคนอะแบบสติแตกแล้วออกมาจากบ้าน กลายเป็นบ้านหลังเนี้ยก็ร้างคนเช่าเปรียบเสมือนเป็นบ้าน ร้างเลยอะค่ะพี่แจ๊ค ครับอืม
แล้วบ้านขวามือก็ย้ายออก บ้าน ซ้ายมือก็ย้ายออก อืม ข้างๆย้ายออกหมดเลย โอ้ย ย้ายออกหมดเลย แล้วที่สำคัญเนี่ย มันไม่ใช่แค่คนที่เช่าบ้านเห็น คนละแวกแถวนั้นอะเขาเห็นหมดเลยครับ
เริ่มด้วยจากที่ว่าด้วยความที่พ่อกี้เนี่ย สนิทกับพ่อของน้ำฝนเพราะพ่อน้ำฝนน่ะเป็นวิศวะพ่อกี้อะรับเหมาไฟฟ้าเขาก็จะมีการ โยนงานให้กัน ครับ ครับ อืม
วันหนึ่งเนี้ยพ่อจับมาจากทำงานเขาขับรถแล้วก็ต้องผ่านบ้านน้ำฝนก่อนพ่อก็มาถามพี่ว่าเฮ้ยน้ำฝนกับแม่เขาอะจับมาอยู่บ้านแล้วเห็นไฟเปิดเหมือนมีคนอยู่ในบ้านพี่ก็บอกว่าไม่นะพี่เพิ่งไปโทรศาสตร์ฝนยังอยู่บ้านยายอยู่เลยพ่อบอกเฮ้ยหรือว่าจะเป็นโจรวะพ่อก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์อะค่ะไปบ้านน
เอามือเกาะรั้วชะโงก ไฟ พ่อบอกตอนนั้นไฟมันปิดหมดแล้วนะคะ แล้วพ่อเขาก็มองไปก็คือกุญแจมันล็อกหน้าบ้าน กุญแจรั้วก็ล็อก แล้วจังหวะที่พ่อเขากำลังคิดอยู่ว่า เฮ้ย ใครวะ มันมีเสียงค่ะพี่แจ๊ค เสียงหนึ่งตะโกนมาจากในบ้านว่า กู เอง เอืมอืมอืม อืม ท่านั้นแหละค่ะ พ่อบอกว่าจะจงจะโจรไม่สนใจแล้วพ่อ
แถวนั้นทั้งหมดไปประมาณหกเจ็ดหลังรวมบ้านของน้ำฝนด้วย ความความเฮี้ ครับครับ
หรือความน่ากลัวมันก็เลยหายไปพร้อมกับ อ่า อพาร์ตเมนต์กึ่งอืม
คอนโดที่สร้างอยู่ คราวนี้เรื่องทุกอย่างมันก็เออเหมือน ครับ
จะไม่มีอะไรแล้ว แต่น้ำฝนน่ะ มาตบท้ายกับกี้ด้วยคำ อ่า
ว่า มัน มีสิ่งหนึ่งที่มันค้างคาใจเขาอยู่ก็คือก่อน อ่า
ที่คุณแม่ เขาอะจะเสีย คุณแม่เขาพูดขึ้นมาว่า พี่ อืม อืม
พศฉันขอโทษ แล้วก็สิ้นใจ คราวเนี้ย ทุกคนอาจจะสงสัยอืม ครับ
คำว่าพี่พศอะคือใครพี่พศ อะคือพ่อของน้ำฝน คราวนี้ฝนก็ไม่รู้สิว่า แม่ขอโทษพ่อเรื่องอะไร ฝนก็เลยเอาไอ้ที่ค้างคาใจ เออ ครับ เออ
อยู่เนี่ยไปถามคุณป้า ทั้งหมดมันจะการจะเฉลยแล้ว อ่า
นะคะพี่แจ๊คคุณป้าเล่าว่า ตอนช่วงที่ คุณพ่อและคุณแม่
คบกันอยู่ แล้วที่ฝนเห็นว่าทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยๆอะอ่า
คือคุณแม่ผมนะกำลังจะขอหย่า เพราะเนื่องจากว่า ครับ
คุณแม่เขาพบรักใหม่ แล้วคุณพ่อของน้ำฝนน่ะ เขา อ่า
รักคุณแม่จากใจจริงๆเขาไม่อยาก เลิก คง อารมณ์เหมือน อา อา
คิดไม่ตกอะค่ะ แล้ว จากที่เล่ามาเนี่ย คุณแม่เขา ครับ
จะไม่ค่อยมีบทบาทในชีวิตเพราะคุณแม่เขาไม่ได้กลับ
บ้าน คุณพ่อเขาก็คงคิดหนักแล้วก็คงตรอมใจก็เลย อืมอืม
ผูกคอตาย แล้วด้วยคราวนี้ มันไปดันไปโยงตรงที่ว่า
ความที่คุณแม่เขาโดนพ่อเขาหลอกบ่อยๆ
จนเขาเหมือนเขาสติแตกอะ
แล้วประจวบกับ ว่าน้ำฝนน่ะเขาก็มักจะฝันถึงพ่อเขาบ่อย เออ
ว่าว่าพ่อ เขาเนี่ยนั่งอยู่ที่โซฟาบ้าน เออ
แล้วก็พูด ว่าฝนช่วยพ่อด้วย เออ
แต่ตอนนั้นเนี่ยฝนเขาก็ไม่รู้ว่าค่ะว่าพ่อเขาต้องการสื่ออะไร
แต่พอหลังจากที่คุณป้าเขาบอกมาเนี่ย
มันทำให้ฝนอะเขาประมวลเหตุการณ์ต่างๆ
เขาก็เลยชวนคุณป้าไปวัดไปหาพระ

แล้วก็เอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับพระท่าน
สิ่งที่พระท่านท่านตอบกลับมาว่า
ท่านไม่รู้หรอกว่าการสะกดวิญญาณอะมันทำกันจริงๆหรือเปล่า
แต่ที่รู้นะจริงๆตอนนี้ก็คือมันเป็นเหมือน
เวรกรรมที่คุณพ่อน้ำฝนเขาต้องชดใช้จากการที่เขาฆ่าตัวตาย
มันเลยทำให้เขายังต้องเวียนไหว้ในการแบบอย่างนี้อยู่อะค่ะพี่แจ๊ค ครับ

พระท่านก็แนะนำว่าสิ่งที่น้ำฝนจะทำได้ให้กับพ่อก็คือทำบุญอุทิศส่วนกุศล อืม
อืมแล้วก็พยายามทำแต่กรรมดีเพื่อช่วยให้คุณพ่อหลุดพ้น

นั่นก็เลยเป็นที่มาของเรื่องทั้งหมดที่กี้กับน้ำฝนได้ คุยกันน่ะค่ะอืม
โอ้โห หายสงสัยว่าเอ้ยทำไม เอ๊ะหลังจากที่คุณพ่อคิดสั้นฆ่าตัวตาย
ปรากฏว่าเหมือนยังไม่ไปไหนเหมือนมีความอาฆาตแค้นหรืออะไรบางอย่างอยู่อ๋อ
น่าจะเป็นเพราะ อย่างที่หลวงพ่อบอกแหละ
การฆ่าตัวตายมันคือบาปมหันมากถูกไหม

เออมันคือบาปที่แต่ละคนจะต้องชดใช้กรรมของตัวเอง
จะต้องทำอะไรซ้ำเดิมจะต้องทนทุกข์ทรมานอยู่แบบเดิม
ที่คุณน้ำฝนบอกว่าหลังจากที่ขายสถานที่ตรงนั้นไป
เอาไปทำเป็นอย่างอื่นแล้วเนี่ยเหมือนทุกอย่างจะเบาลง
เบาลงในที่นี้เนี่ยอันนี้ผมคิดเองนะ
มันอาจจะเบาลงเฉพาะแค่ตัวบุคคล

เพราะที่ตรงนั้นมันไม่อยู่แล้ว
แต่มันไม่ได้เบาลงสำหรับคนที่ไปทำบาป
คนที่ไปฆ่าตัวตายเขาก็อาจจะต้องอยู่ในพบภูมิแบบนั้น
วนเวียนอยู่แบบนั้นแม้ว่าที่ตรงนั้นมันจะกลายไปเป็นอะไรก็แล้วแต่

อาจจะต้องทำอะไรซ้ำเดิมแล้วก็ต้องเจ็บปวดทรมานอยู่แบบนั้น
จนกว่าจะหมดอายุไขจริง

เพราะฉะนั้นเรื่องของ เรื่องของการคิดสั้นการฆ่าตัวตายอะไรพวกนี้
มันก็มีหลายปัจจัยนะบางคนก็จะบอกว่าพี่ไม่เข้าใจเขาหรอก
ไม่เข้าใจถึงอารมณ์ตรงนี้แต่ถ้าเรามีสติกับมัน
ผมว่าถ้าทุกคนมีสติกับมัน คิดเยอะๆคิดไกลๆเรื่องพวกนี้
มันไม่ได้หมายถึงว่ามันจะไม่เกิดขึ้นแต่มันจะเบาลง

คือเรื่องฉันขอโทษ คุณกี้ฮะคุณผู้ชมครับทางไกลมาจากแคนาดา วันนี้มาอยู่ในสถานีผีดุของเรา
น่าเสียดายนะจริงแล้วเราน่าจะร่วมรายการกัน
แต่ด้วยสถานการณ์อะไรหลายอย่าง เออนะครับครั้งนี้เนี่ยมาร่วมกันแบบวิดีโอคอลครั้งหน้านะ
สถานีผีดุของเราอาจจะยกกองไปถ่ายทำกันที่แคนาดาก็ได้ใครจะรู้

เอาละฮะคืนนี้ขอบคุณคุณกี้มากๆนะครับที่มาถ่ายทอดเรื่องราวเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันขอบพระคุณนะครับ

แล้วก็ฝากไปถึงคุณผู้ชมด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญแบบคุณกี้แบบนี้
วันนี้ผมแจ็ควัชรพลฝึกใจดีพร้อมด้วยทีมงานสถานีผีดุลาคุณผู้ชมไปก่อนส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอกและที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่เจอกันใหม่ค่ำคืนวันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกท่านสวัสดีทุกคนครับขอบคุณคุณกี้นะครับ ขอบ
คะ สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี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
ซึ่งแน่นอนครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรงเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญ
จากเหล่าบรรดานนักเล่าทั้งในโซเชียลและนักเล่าที่เป็นคุณผู้ชมคุณผู้ฟังจากทางบ้าน
แล้วก็ต้องฝากคุณผู้ชมก่อนนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาแชร์มาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญในสถานีผีดุของเรา
พี่เอ๋ครับสวัสดีครับพี่เอ๋ครับ สวัสดีค่ะคุณแจ๊ค วันนี้เป็นเกียรติมากๆที่พี่เอ๋มาร่วมรายการสถานีผีดุกับเรานะครับ
เช่นกันค่ะ ขอบคุณทางรายการมากๆที่ให้เกียรติพี่เช่นกันค่ะ
มาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับพี่เอ๋มาพร้อมกับเรื่องของแรงรักแรงอาฆาต
เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของรุ่นน้อง
เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของรุ่นน้องท่านหนึ่งนะคะ พี่ขอใช้นามสมมุติทั้งหมดเลยนะคะ
ครับ คือ เรื่องนี้มันเกิดมาประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วน้องคนนี้มีคนที่เล่าให้พี่ฟังคือชื่อน้องปลานะ
แล้วก็มีน้องฝน น้องปลาเนี่ยเป็นผู้ชายที่ไม่เต็มตัวนะ
อืมอืม เขาเป็นคนนครสวรรค์ ทีนี้ตอนนั้นเนี่ยเขาเรียนหนังสืออยู่ที่นครสวรรค์
เรียนจบแล้วก็จะต้องมาเข้ามหาวิทยาลัยที่กรุงเทพครับ
ทีนี้ ด้วยความที่ว่าไม่อยากที่จะไปอยู่ที่ไหนไกลๆแล้วอีกอย่าครับ
นึงไม่ค่อยได้เข้ากรุงเทพบ่อยเขาอยากหาบ้านเช่าหลัง
หนึ่งซึ่งให้อยู่ใกล้มหาวิทยาลัยหน่อยแล้วก็ถูกหน่อย ทีนี้ ช่วงนั้นเนี่ยเขาก็ตะเวนหากันได้สัอืม
กระยะหนึ่งเขามาเจอบ้านหลังหนึ่งค่ะเป็นบ้านสองชั้นนะคะเขามองจากต ครับ
บ้านด้านนอกเนี่ยขออธิบายขออนุญาตอธิบายหน่อยนะเป็น ด้านหน้ อืม
เนี่ยเป็นรั้วบ้านเตี้ยๆนะคะ พอมองเข้าไปเนี่ยเขาครับ
รู้สึกว่าเฮ้ยถูกใจบ้านหลังนี้เพราะ ว่ามันมีพื้นที่หน้าบ้านเขาอืม
ก็เลยดูมันมีเบอร์ติดต่อค่ะที่อยู่ตรงตรงรั้วหน้าบ้านเนี่ยเขาก็เลยโทรไป หาเจ้าของบ้าน ครับ
ตกลงว่าโอเคเจ้าของบ้านมาก็ได้เปิดเข้าไปดูในบ้านมองเข้าไปข้างในแล้ว
คือรู้สึกโอเคชอบพอเปิดดูเช็คนู่นนี่นั่นชอบ ค่าเช่า
เดือนละ สี่พันห้าร้อย บาท ไม่ อืม
มัดไม่มีมัดจำนะคะ พอ ครับ

ตูอ่ารั้วเข้าไปแล้ว

จะเป็นห้องโถงนะคะ ทาง อืม

สอง แล้วใต้บัน อืม

เมตรกว่าๆนะคะด้าน

จะมีตู้อยู่หนึ่งใบซึ่งเป็นตู้ที่ ดูเก่ามากนะคะ อืม
แล้วก็จะมี เหมือนเป็นห้องเล็กๆอยู่หนึ่งห้อง นะคะ
ถ้ามองตรงไปด้านในเนี่ยด้านซ้ายจะเป็นห้องน้ำ
ซึ่งอยู่ติดกับบันได ส่วนด้านหลังในในนี่ก็คือเป็นห้องครัว ครับ
ห้องทานอาหารก็ปกตินะคะ ส่วนชั้นบนเนี่ยก็จะเป็นห้องโถงอืม
และมีห้องนอนอยู่หนึ่งห้อง โอเคแล้ววันนั้น เขาก็เลยย้ายเข้ามา ครับ
แล้วก็ได้ทำการ ทำความสะอาดบ้านเก็บกวาด กัน อืม
ฝนเขาก็ขึ้นแยกย้ายไปข้างบนเพื่อที่จะเก็บของเขา
ส่วน ปลาเขาก็อยู่ข้างล่างเพื่อที่จะเก็บของทำความสะอาดครับ
ช่วงที่เก็บของทำความสะอาดอยู่เนี่ย เขา ก็ไปเปิดตู้ใบนั้นน่ะ อืม
เขาก็เห็นว่ามันมีตลับแป้งอยู่หนึ่งใบ ทีนี้ตลับตลับแป้งอันนั้นน่ะอืม
มันเป็นตลับแป้งออกแนวโบราณนะคะ ทีนี้พอเจอเสร็จปามันก็เลยตะโกน ครับ
เรียกว่าเฮ้ยไอ้ฝน นี่ใช่ตลับแป้งของมึงหรือเปล่า
ฝนบอกว่าตลับแป้งอะไรกูยังไม่ได้เก็บของอะไรเลย
บอกไหนมึงลงมาดูซิไอ้ฝนก็เลยวิ่งลงมาค่ะ
วิ่งลงมาข้างล่างแล้วพอมาเจอฝนก็เลยพูดว่าโอ๊ย ของเก่าโบราณขนาดเนี้ย
กูไม่ใช้หรอกทิ้งไปเลย ไม่ เห็นจะน่าใช้เลย อ่าอ่า
ทีนี้ด้วยนิสัยของฝนแล้วเนี่ยฝนเขาเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องประเภทนี้
ไม่กลัวด้วยแล้วแถมเป็นคนที่ปากไม่ดีชอบท้าทายต่างหาก อ่า
ทุกอย่างก็โอเคผ่านไป เขาก็เก็บของทุกอย่างเรียบร้อยค่ะ
พอตก กลางคืนก็คือแยกย้ายกันนอนปลาเนี่ยเขานอนชั้นล่างครับ
ซึ่งเขาเป็นผู้ชายมันก็ต้องนอนข้างล่างอยู่แล้วถูกไหม
เขานอนข้างบนทีนี้พอนอนไปเรื่อยๆเนี่ยกลางดึกตอนนั้นนะ
ทราบว่าเป็นเวลากี่โมง เจ้าปลาเขาได้ยินเสียงดังกึกกักกึกกักอยู่ข้างบน
มันก็เอ๊ะมันก็ดึกแล้วนะทำไมไอ้ฝนยังไม่นอนสักที
เขาก็นอนฟังไปสักระยะหนึ่งเสียงดังอีกแล้วค่ะ
เขาก็เลยนึกเริ่มโมโหตรงที่ว่า ดึกแล้วทำไมไม่นอน
พรุ่งนี้ต้องไปเรียน เขาก็เลยตัดสินใจ เปิดประตูห้องค่ะ อืมอืม
เพื่อที่จะออกไปบอกฝน ทีนี้ในขณะที่เขาเปิดประตูห้องเนี่ย ครับ
เขาได้ยินเสียงคนคุยกันอยู่ด้านหน้าบ้าน
ทีนี้หน้าบ้านเขาจะมีกำแพงเล็กเอ่อมีหน้าต่างเล็กๆอยู่สักสองบาน
ครับ พอเขาได้ยินเสียงคนคุยกันปลามันก็เลยตัดสินใจเดินไปมองตรงหน้าต่าง
สรุปกลายเป็นว่าฝน ยืนคุยโทรศัพท์อยู่ตรงหน้าต่าง
เขาก็อ้าวแล้วเสียงอะไรอยู่ข้างบน
เขาก็เลยถามว่าฝน ทำไมแกยังไม่นอนอีกเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไป เรียนนะ เออ
ผลปรากฏเออเออรู้แล้วเดี๋ยวจะไปนอน
ทีนี้พี่ขออนุญาตย้อนกลับไปนิดนึงนะคะตอนที่เขาเข้าบ้านมาใหม่
ครับครับคือ วันนั้นน่ะพอเขากำลังตัดสินใจว่าจะเช่าบ้านหลังนี้
เขากำลังจะเปิดประตูบ้านเขาเห็นแมวดำอยู่ตัวหนึ่งอยู่ในบ้าน

อยู่ในบ้านเลยฝน ก็ดีใจเฮ้ย มีแมวก็เลยคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวเอามาเลี้ยงดีกว่า อืมอืมอืม
ปามันก็เลย บอกว่ามึงจะบ้าเหรือฝนบ้านล็อกอยู่แล้วแมวมันเข้าไปได้ยังไง อ่า
เออมันก็เลยนึกว่าเออจริงว่ะแต่ก็เปิดประตูเข้าไปไอ้ฝนก็วิ่งไปไล่แมว
ทุกคนไม่ได้สนใจก็คิดว่าแมววิ่งออกไปหลังบ้านระเบียงอะไรก็ว่าไป
ปลาได้ยินเนี่ยเขาก็เลย คิดว่าสงสัยจะเป็นเสียงแมวกระโดดบนระเบียงอืม
ก็ผ่านไปคืนนั้นนอนไปเรียบร้อยเขาอยู่บ้านหลังนี้มาประมาณครึ่งเดือนค่ะ

ตกดึกคืนหนึ่งเจ้าปลาเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาอยากเข้าห้องน้ำ
เขาก็เลยลุกขึ้นจากห้องห้องนอนเนี่ยเปิดประตู เพื่อที่จะเข้าห้องน้ำ
พอเขาไปเข้าห้องน้ำที่อยู่ติดกับบันไดทำ ธุระเสร็จปุ๊บเปิดประตูออกมาครับ
สิ่งที่เขาเห็นตอนนั้นเขาเห็นว่ามันมีเงาเงาหนึ่งยืน อยู่ตรงตีนบันไดด้านล่าด้านล่างอืม
เขาก็คิดในใจว่าไอ้ฝนบ้าหรือเปล่าห้องน้ำข้างบนก็มีจะลงมาทำไม
เขาก็พยายามขยี้ตาเพราะเขาไม่ได้เปิดไฟ มองเพื่อที่จะอ้าปากทักฝน
แต่สิ่งที่เขาเห็นตอนนั้น เงาเงานั้นนะคะมันปรากฏร่างให้ชัดขึ้น

ชุดแบบเออใส่ชุดเหมือนลิเก
ยืนตั้งวงรำอยู่ตรงตีนบันได พอเขาเห็นแบบนั้นเขาตกใจแล้วเขาขยี้ตาเหมือนกับว่า ครับ
เขางัวเงียขี้ตาหรือเปล่าพอมองภาพนั้นมันไม่หายไปค่ะคุณแจ๊ค
มันยังยืนรำอยู่แล้วมองมาที่ปลา

ปลาตกใจรีบวิ่งเข้าห้องแต่การวิ่งของปลานี่ต้องวิ่งสวนนางรำตนนั้นมานะ

พยายามข่มตาข่มให้หลับร้องไห้ ก็ร้องครับ

กลัวว่าไอ้ฝนเนี่ยจะด่าเพราะว่ามันไม่เชื่อเรื่องนี้
ข่มใจจนหลับไปยันเช้าค่ะ
พอเช้ามาก็ไปเรียนที่มหาวิทยาลัย

ผวนบอกว่ามึงอะเพ้อเจ้อครับ
ไม่เชื่อ มึงดูหนัง มากเกินไปหรือเปล่า เออ เออ
ไอ้ปาบอกว่ากูไม่ได้ดูหนังอะไรกูเห็นจริง
สรุปไอ้ฝนไม่เชื่อปาก็เลยไม่พูดอะไรละ
ก็เรียน หนังสือไป พอรุ่งอีกวันหนึ่งก็กลับมาที่บ้านครับ

ทุกคนก็แยกย้ายเก็บของเหมือนเดิมสัมภาระในการเรียน

พอสักผ่านไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้มั้งคะ

ไอ้ปาก็ตกใจเฮ้ยเสียงอะไรตะโกน
ฝน มึงเป็นอะไรรึเปล่า
ฝนบอกเปล่ากูไม่ได้เป็นอะไรกูไล่จับ แมว อืม

เขาเลยบอกแล้วทำไมมึงต้องล้มเสียงดังขนาดนั้น
ไอ้ฝนก็เลยรีบวิ่งลงมาหาปลาค่ะครับ
มาบอกว่าเมื่อกี้นี้
ตอนที่กูเปิดเปิดห้องเข้าไปเนี่ย
มันมีแมวตัวนั้นอะอยู่บนเตียง
พอกูเห็นกูก็เลยจะรีบวิ่งเข้าไปจับ
ขณะที่มือกำลังจับอย่างเงี้ยแล้วตัวล้ม
ไอ้ปา ก็ตะโกนขึ้นไปพอดีว่าอืม

ครับ พอฝนตะโกนบอกว่ากูล้มกูจับแมว
แมวมันหายวับไปเลยค่ะคุณแจ็ค
ด้วยความที่ฝนเป็นคนไม่ เชื่อ เออ เอ้ย เออ

เอออาจจะเผลอหลุดมือไป

นั่งทานข้าวกันเสร็จเรียบร้อย

กลางดึกคืนนั้นเจ้าปลาบอกว่า
นอนนอนอยู่ได้ยินเสียง

เหมือนมันดังอยู่ในบริเวณบ้าน

กริ๊งกริ๊งกริ๊งกริ๊ง ไอ้ปาก็เอ๊ะ

แล้วเสียง ดนตรี ไทยนี้มาจากไหน เออเออเออ

มันก็เลย เฮ้ยคราวนี้กลัวกลัวแล้ว ครับ
ตัดสินใจเลยค่ะโทรขึ้นไปหาฝน

ฝนบอกว่ากูไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลย
บอกกูได้ยินเสียงเสียงดนตรีไทย

ด้วยความที่ฝนมันก็กลัวว่าเพื่อนเนี่ย

ทีนี้พอเข้าไปนอนกันเนี่ย
เสียงดนตรีไทยมันดังค่ะ

คือได้ยินทั้งสองเลยทั้งสองคนเลยนะคราวเนี้ย

ฝนไม่เชื่อลากปลาออกไปด้วยคุณแจ๊

มายืนอยู่ตรงหน้าห้องห้องโถงนั้นอะ

พี่ไม่ได้บอกตั้งแต่แรกว่า

และแม่กุญแจคล้องอยู่ เออ แล้วอยู่ดีๆมันกระเด้งเปิดออกมา
แล้วสิ่งที่มันปรากฏอยู่ณตอนนั้นคือ มันมีร่างของนางรำ
ยืนตั้งวงรำอยู่ใต้ห้องบันได แล้วมีแมวดำนั่งอยู่ข้าง ครับ
เออ พอมันเห็นแบบนั้นคือคราวนี้ทั้งปลาทั้งฝนเห็นทั้งคู่ ครับ
พร้อมกับเสียงดนตรีไทยมาดังระงมมากๆ ไอ้ปลาตั้งสติได้คว้าฝนค่ะ
ลากเข้า ห้องเลยพอลาก เข้าห้องไปแล้วก็ปิดประตูคลุมโปง อืม อืม
คราวนี้กลายเป็นว่าทั้งสองคนเหมือนสติจะแตก พอไอ้ฝนมันเริ่มตั้งสติได้ครับ
มันก็ก่อนที่มันจะตั้งสติได้นี่คือมันด่าแล้วนะทั้งด่าทั้งร้องไห้ทุกอย่างอ่า
พอสตินิ่งลงปุ๊บไอ้ฝนก็เริ่มหลับ ไอ้ปาก็เลยบอกว่ากูจะทำยังไงดีวะครับ
บ้านก็เพิ่งจะเช่าเงิน ก็ไม่มีที่จะย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วอืม
ก็ ข่มใจข่มใจนอนยกมือพนมข่มใจให้นอนหลับไป ครับ
กลางดึกคืนเดียวกันค่ะ เขารู้สึกว่าได้ยินเสียงเหมือนฝนดิ้น
ครับ อืม ดิ้นอยู่บนเตียง พอ ตามาได้ยินตามก็เรียกฝน
หลับตาพูดไปด้วยมึงเป็นอะไรมึงจะดิ้นทำไม ฝนไม่ตอบค่ะ อืม
เสียงดิ้นอึกอักอึกอักอยู่อย่างเงี้ยจนปลาเนี่ยพลิกตัวหงายขึ้นมา
ลืมตา แล้วหันไปเพื่อที่จะถามว่ามึงเป็นอะไร ครับ
แต่สิ่งที่มันเห็นณตอนนั้นคือฝนตาเหลือกเหมือนหายใจไม่ออก
อ่า แล้วไอ้ปลาก็เขย่าฝนมึงเป็นอะไร แล้วมันก็ปรากฏร่างของนางรำค่ะ
ยืนเหยียบอยู่บนอกของฝน แล้วตั้งวงรำอยู่บนอกของฝนโอ้ ครับ
ไอ้ปาเห็นแบบนั้นด้วยความตกใจ ถอยตัวเองลงมาจนตกเตียง
ขอขมาให้ลูกด้วยกับเพื่อนเดี๋ยวจะไปทำบุญให้
ก็พูดแบบนี้ อืมพอพูดแบบนั้นเสร็จยกมือไหว้นางรำหันคอมาเลยค่ะ
แบบกึก มอง พวกมึงแน่กว่ากูไม่ใช่เหรอ
พูดคำนี้เสร็จไอ้ปลาบอกว่าสติดับวูบ
มารู้สึกตัวคือตอนเช้า ก็ไปมหาวิทยาลัย
คราวนี้ไอ้ป่าก็เลยเล่าให้ฝนฟังว่า
เนี่ยกูเห็นแบบนี้นะกูเห็นนางรำมายืนอยู่บนอกมึง อืม
เล่าทุกอย่างให้ฝนฟัง คราวนี้ฝนเงียบค่ะคุณแจ๊คอืม
ไม่ โต้ตอบไม่ด่านิ่ง อืม
ไอ้ปาก็เลยบอกว่า เอาอย่างนี้ดีกว่าว่ะ
กูว่านะ วันเนี้ย ชวนเพื่อนที่มหาลัยไปที่บ้านด้วยเหอะ
อืม จะทำอะไรก็ได้ให้เหมือนกับมีคนอยู่ด้วยหลายคน

เขาก็เลยชวนเพื่อนไปสองคนค่ะที่มหาวิทยาลัย
ไปพอตกเย็นก็กลับไปที่บ้าน
ทีนี้การที่ชวนไปสองคนเนี่ยคุณแจ๊คต้องขออภัยด้วยนะคะ ครับ
คือเขาก็ไปตั้งวงเล่นอะไร ก็แก๊กก็แก๊กตามภาษาผู้หญิง อะ อืมอือ ๆ ๆ ครับ
พอเล่นกันไปเล่นกันมาได้สักระยะหนึ่งเริ่มดึกแล้วก็เตรียมตัวที่จะแยกย้ายกันกลับ
เพื่อนก็โอเคอะไอ้ฝนกับปลาก็เดินออกมาส่งเพื่อนหน้าบ้าน
อ่า พอในขณะที่กำลังจะส่งเนี่ยเพื่อนคนหนึ่งบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะกูขอเข้าห้องน้ำหน่อย
ก็เลยโอเคเพื่อนก็ไปเข้าห้องน้ำสามคนก็ยืนคุยกัน
แป๊บเดียวเพื่อนวิ่งออกมาหน้าตาแบบหน้าซีดแบบหน้าเหลอแล้วก็บอกว่า

เขาบอกเอ้ามึงเป็นอะไรไหนว่ามึงจะเข้าห้องน้ำกูเข้าเสร็จแล้ว
เพื่อนคนนี้ก็ไม่พูดอะไรก็โอเคเขาก็ขึ้นรถไปกัน
ไอ้ฝนกับไอ้ปลาก็เข้าบ้านปกติ
พอขณะที่เข้าบ้านไปเนี่ยนอนตอนกลางคืนเหมือนเดิมค่ะ อืม
เสียง ดนตรีไทยมาเหมือนเดิมแต่คืนนี้เขานอนด้วยกันสองคนก็ค่อยยัง ชั่วหน่อยอืมครับ
ก็ข่มใจให้หลับ พอคืนที่สองก็ทำเหมือนเดิม
ชวนเพื่อนมาที่บ้านเหมือนเดิมแล้ว ก็ตั้งวงสนุกสนานกันเหมือนเดิมอืม
แต่ตอนนี้เสียงดนตรีไทยมันมาเร็วกว่าเดิม
จนเจ้า ปลาเนี่ยไม่มีสติแล้วมองหน้าฝนแล้วกระซิบว่าอืม
มึงได้ยินหรือเปล่า ไอ้ฝนขยักหน้าอืมจะไม่ให้เพื่อนรู้ เออ
พอพูดแบบนั้นปุ๊บ ไอ้ปาก็เลยบอกว่าเฮ้ยพวกมึงเลิกเถอะแค่นี้ก่อนละกัน
ตาต้องมีอะไรแน่ๆเลยแบบจริงจังมาก
หน้าบ้านส่วนฝนเนี่ยอยู่ในบ้าน

ปลาเดินเข้ามาในบ้านค่ะสิ่งที่เห็นณตอนนั้นคือ
ไอ้ฝนเนี่ยไปเอาไม้มาจากไหนไม่รู้คุณแจ๊ค

ฟาด ฟาดที่ไอ้ตรงโซ่ประตูห้องบันได

เออ ถูกต้องแล้วก็ด่า
เหมือนเดิมมึงอะไรกับกูนักหนาคือโวยวาย หนักกว่าเดิมมากเออ
ไอ้ปาก็บอกฝนพอเหอะกูกลัวมึงมึงหยุดเถอะมึงไม่เข็ดเหรอครับ

นางรำปรากฏร่างตั้งวง
แล้วแมวดำตัวนั้นนะคะคุณแจ๊ค
กระโดดออกมาใส่ตัวฝน

แล้วพอเห็นแบบนั้นพอข่วนเสร็จปุ๊บ ครับ

คือปลากับฝนตอนนี้คือสติแตกแล้ว

แล้วปลาเนี่ยมันก็เลยทำยังไงดีด้วยความตกใจ

ก็ออกไปนั่งม้าหินหน้าบ้าน
ก็แบบไปตั้งสติเอายังไงดีวะ

พอนึกขึ้นได้จะโทรหาใครดี

อืม คราวนี้เวรกรรมแล้วทำยังไงดี

ขอความช่วยเหลือจากคนข้างบ้าน
ทีนี้อาการของฝนไม่ดีขึ้นค่ะ
ฟื้น พยุงตัวขึ้นเหมือนครึ่งครึ่งนั่
ครึ่งนอนนะคะเพื่อที่ให้อยู่บนแขน ไอ้ฝนตัวร้อน มากแต่ ไม่มีสตินะอืม ครับ
แล้วพอปลามองมาที่แขนนะคะที่แมวตัวนั้นมันกระโดดข่วนน่ะฮะ
มันเป็นสีม่วงเขียว ไม่ใช่แมวข่วน ช้ำ
เป็นเหมือนลักษณะเหมือนแผลจะเน่าอะค่ะคุณแจ๊ค
ครับ พอปลาเห็นแบบนั้นก็คือเอาวะตัดสินใจ
วิ่งไปหาคนข้างบ้านไปยืมโทรศัพท์เขา
แล้วก็โทรไปหาแม่ของฝนที่อยู่ที่นครสวรรค์
บอกว่าใ ห้ติดต่อทางโรงพยาบาลหน่อยที่อยู่ใกล้ๆละแวกเนี้ย เออ
ไม่ขอบอก ชื่อเนาะให้มา รับผลหน่อยครับครับ
พอผ่านไปได้สักประมาณเกือบชั่วโมงค่ะ
ในขณะที่นั่งอยู่เนี่ยนางรำตนนั้นก็ยังยืนมองอยู่ตรงหน้าต่างในบ้านนะ
ไม่ได้ไปไหนทีนี้พอรถพยาบาลมารับเนี่ย
เขาก็โอเคเอาฝนขึ้นรถไปไอ้ปลาก็ไป ด้วย อืม
พอเช้ามา ทางญาติของฝนนะคะมาจากนครสวรรค์
มี แม่มีน้าแล้วก็มีน้องชายของฝนมากันสามคน ครับ
ไอ้ฟ้า ก็เลยเล่าเหตุการณ์ทั้งหมด ให้กับญาติของฝนฟัง อืม
พอเล่า เสร็จด้วยความที่น้าของฝนเนี่ยเขาเป็นร่างทรง ครับ
เขาก็เลยบอกว่าช่วยพาเขาไปดูบ้านหลังนี้หน่อยว่ามันมีอะไร
ป๊าก็เลยโอเคตัดสินใจที่จะพาไป
แต่ในขณะที่อ่าคุยกันอยู่นั้นนะคะฝนยังไม่ได้ฟื้นนะคะ
แต่หมอตรวจแล้วไม่มีอะไร
ไม่เจออาการอะไรที่มันผิดปกติ
ไม่เจอเลย แต่ แผลเนี่ยแผลเนี่ยมันเริ่มช้ำ เออ เออ
เหมือนเริ่ม จะเป็นเน่าอะค่ะคุณแจ๊ค อืม
อยู่ดีๆเกิดมาแบบนั้นอะโอเค ตัดมาที่ว่าปลาก็คือพาของน้าเนี่ย
น้าฝนเนี่ยมาที่บ้านหลังนี้ทีนี้ ปาก็ตั้งใจเลยว่า เออ
เดี๋ยวจะชี้ไอ้ห้องใต้บันไดเนี่ยที่มันเกิดเหตุเนี่ยให้น้าดู
พอมาถึงบ้านปุ๊บเข้าไป ห้องใต้บันไดโดนล็อกเหมือนเดิม
กุญแจอยู่เหมือนเดิมโซ่ ล็อกเหมือนเดิมอืม
ก็ตกใจแต่ก็โอเคไม่พูดอะไรน้าเขาก็เลยให้ขึ้นไปข้างบนไปดูห้องฝน
ในขณะที่น้าเดินขึ้นไปแล้วไอ้ตัวเจ้าปลาเนี่ยยังอยู่ข้างล่างอยู่ ครับ
เสียงน้า เขาร้องเฮ้ย ไอ้ปาก็เลยรีบวิ่งขึ้นไปเลยค่ะ อืมอืม
บอกว่าเกิดอะไรขึ้นนะ
น้าเขาก็เลยบอกว่าตอนที่น้าเนี่ยกำลังจะเปิดประตูห้องนอนฝนเนี่ย
เข้าไป อะ เขามองเห็นร่างของฝน นอนอยู่บนเตียงอืม เฮ้ย
เฮ้ยด้วยเฮ้ยด้วยผมเฮ้ยด้วยเฮ้ย เออ
ใช่ เป็นร่างของฝนนอนอยู่บนเตียงเขาก็ตกใจเออ
พอตกใจเสร็จไอ้ป้าบอกว่าเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงนะ
น้าเขาก็ยืนเพ่งไปในห้องแป๊บหนึ่งมันมีแมวดำค่ะ
กระโดดอยู่บนเตียงทีนี้ ป้าบอกว่าแมว อ่าเออ
พอร้องแมวเสร็จน้าก็บอกว่าคืออะไร ฟ้าก็ยังไม่ได้พูดอะไร
น้าก็เลยบอกว่าไอ้ปา รีบโทรไปหาแม่เลยนะ
อืม ให้เอาไอ้ฝนกลับมาที่บ้านหลังนี้ก่อน ตะวันตกดิ เออ
ครับ เขาก็เลยโทรแล้วก็จัดแจงเลยค่ะ
เอาฝนเนี่ยมาที่กลับมาที่บ้านแล้วเขา ก็ช่วยกันอุ้มไอ้ฝนเนี่ย อืม
ขึ้นไปนอนอยู่บนเตียงข้างบน พอเอาขึ้นไปนอนอยู่บนเตียงเสร็จ
ปรากฏว่ามันมีตลับแป้งอันนั้นนะคะคุณแจ
ที่ไอ้ปลามันเอาไปทิ้งแล้วอะ เออเออเออ
วางอยู่ข้างตัวฝน น้าเขาก็เลยไปหยิบมาถามว่านี่คือตลับแป้งอะไร เฮ้ย
ไอ้ปาบอก เฮ้ยมันมาได้ยังไงก็ในเมื่อทิ้งไปตั้งแต่วัน แรก ที่มาอยู่ ถูกต้อง ครับ ทิ้งไป แล้วเออ เออ
น้าก็เลยบอกว่า มันต้องมากับแป้งตัวนี้
น้าเลยบอกว่าเอาอย่างนี้นะแม่คือออกตัวขอเรียกเป็นแม่แล้วกันนะคะ
แม่ ไปหาดอกไม้ธูปเทียนมาให้ครบมีพานมี ผ้าขาวอะไรก็ว่าไป ครับ อืม
เพื่อที่จะมาขอขมาสิ่ง ที่ทำให้ฝนเป็นแบบนี้ ครับ
แล้วส่วนตัวของปลากับน้องชายเนี่ย ขับรถไปหาร้านเสื้อผ้าร้านไหนก็ได้อ่า
เอาเสื้อผ้าใหม่มาหนึ่งชุด มาให้ฝน
ไอ้สองคนก็งงดิเป็นผู้ชายเอายังไงดีไอ้นี่ก็โทษนะเป็นตุ๊ด
กูจะหาเสื้อผ้าแบบไหนวะแบบไหนอะนะแบบไหนก็ได้มึงไปเอามา ครับ
เขาก็เลยแว้นเลยมอเตอร์ไซค์รีบขับกันไป
คือตอนนั้นคือเป็นอะไรที่เร่งด่วนมากแล้วก็ก่อนตะวันตกดินด้วยค่ะคุณแจ็ค
ตระเวนไป ร้านนั้นร้านนี้ก็มีความรู้สึกว่า อืม
บางทีเจ้าของร้านเขาก็ หาไม่ได้คุณจะเอาแบบไหนคุณไม่บอก
ทีนี้กลายเป็นว่าไปเจอหนึ่งร้านก่อนที่ตะวันตกดิน
เข้าไปปุ๊บเจ้าของร้านเป็นผู้หญิงถามว่าน้องจะเอาแบบ ไหนคะอืม
ไอ้ปาก็เลยบอกว่าเลือกมาเลยครับแบบไหนก็ได้
เจ้าของ ร้านเลือกมาใส่ถุงไอ้ปลาไม่ได้สนใจไม่มีใครสนใจชุดนั้นเลย อืม
ใส่ถุงมาเขาจะรีบ แว้นมาให้ทันเวลา เออ
พอมาถึงปุ๊บดึงเสื้อผ้าออกมาค่ะ
ทั้ง น้าและแม่ของฝนร้องไห้ เออ
แล้วก็ บอกว่า มึงเอาเสื้อผ้าชุดนี้มาได้ยังไง ทำไมอะ
ไอ้ปาเอ้าก็น้าบอกว่าให้หามาก็นี่ไง
ตาก็หามาแล้ว แล้วใครเป็นคนเลือกให้มึง ครับ
ก็เจ้าของร้านไง แม่ของฝน ก็ยิ่งร้องไห้หนักอืม
ก็เลยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันคืออะไร
เออ เออ แม่ ฝนบอกว่าชุดนี้เป็นชุดตัวเก่งที่ฝนชอบมากๆ
แล้วขนลุกน้าก็เลยมองหน้าไอ้ปลาเออ

ครับน้าก็เลยบอกว่ามึงไม่รู้เหรอ
ถ้าเกิดว่าคนที่ได้ใส่ชุดเก่งที่ชอบมากๆ

คุณแจ็คพอจะมองออกไหมคะว่ามันคืออะ

ตายติด พอ พูดขนลุกแล้ว เออ เออ
พอปา ฟังแบบนี้ก็ตกใจอ้าวเวรละทำไงดี เออ
ก็ต้อง รีบกลับไปค่ะเอาชุดนี้กลับไปที่ร้านนั้น ค่ะ

แว้นไปเหมือนเดิมพอกลับไปถึงตาก็ไปโวยว่า
พี่ทำไมพี่เอาชุดนี้ให้หนู
อะเจ้าของ ร้านเขาจะรู้ได้ยังไงถูกไหม อ่า
ไอ้ปลาก็โวยเจ้าของร้านบอกว่าเดี๋ยวน้อง
ก็ผู้หญิงที่มากับน้องนั่นแหละเป็นคนให้พี่เอาชุดนี้

เออไอ้ป๊าบอ กว่าจะบ้าเหรอเออ
มากันสองคนผู้ชาย

โอ้โห ทีนี้ไอ้ปาทำไงดีตัดสินใจกูเลือก เอง อ่า
ก็เลยไป เอาชุดเหมือนชุดไทยชุดสบายเหมือน เหมือนชุดลิเกอะ ฮะ

ใส่ถุงมาเลยแล้วก็แว้นมาเลยค่ะ
มาที่ บ้านพอน้าเขาเห็นปุ๊บโอเคชุดนี้ อืม
วางพานวางทุกอย่างจุดธูปขอขมา

พอในขณะที่จุดน้าเริ่มทำหน้าแบบเหมือนมีอะไรเกิดขึ้น
น้าทำหน้าตกใจทุกคนก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นอ่า
แล้วธูปที่จุดอะค่ะ มันหักดับ

บอกว่าขอโทษนะบรรลัย เกิดแล้ว อ่า

เกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่าในขณะที่น้ากำลังสวดขอขมาอยู่เนี่ย
นางรำคนนั้นน่ะ เหยียบอยู่บนหน้าอกของฝน

พร้อมกับมีแมวดำนั่งอยู่ข้างๆเหมือนเดิม

แล้วอาการฝนตอนนั้นน่ะเหมือนเริ่มรู้สึกตัวแต่รู้สึกตัวเหมือนคนเฮือก

เหมือนคนแบบ อย่างเงี้ย พอเห็น แบบนั้นอาการไม่ดีแม่เขาก็ร้องไห้ เออ
แล้วทีนี้ทำยังไงน้าก็เลยบอกว่าอ่า ครับ
ไปนิมนต์พระที่อยู่ละแวกเนี้ยมาให้หน่อย

ไปเลยนะ ไปให้ทันพระอาทิตย์ตกดิน เหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว

เขาก็เลยเหมือนเดิมไอ้ตาก็แว้นรถไปคนเดียวเลย
ไปไปวัดใกล้ๆ ไป นิมนต์พระมารูปหนึ่งเป็นพระที่อ่าชราหน่อยเหมือนกันนะคะอืม
เป็นพระ ท่านก็ชราอยู่ก็มาถึงปุ๊บพระท่านก็ขึ้นไปข้างบน ครับ
แล้วก็ยัง ไม่ทันเล่าเหตุการณ์อะไรแบบโดยละเอียด อืม
พระท่านก็เห็นฝนนอนอยู่ พระท่านก็เลยพูดว่า
โยม อะไร จะเกิดมันก็ต้องเกิดนะอืม

เค้าอาฆาตขนาดเนี้ย ถ้ามันเป็นเวรเป็นกรรมก็ช่วยอะไรไม่ได้

เอาอย่างนี้ละกัน ถ้าเกิดว่าเขามีบุญ ยังมีบุญเหลืออยู่

ก็เอาของชิ้นนี้ไป พระ ท่านก็ให้ของเหมือนเป็นเครื่องรางอะค่ะ อืม

ท่านบอกว่าให้เอาให้ฝนเนี่ยติดตัวไว้ตลอดเวลา

พกเอาไว้ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็สุดแต่เวรแต่กรรมแล้วกัน

ทีนี้พอพระท่านกำลังจะเดินออกเนี่ย
พระท่านก็หันมาพูดว่า เขาอาจจะไม่ปล่อยนะโยม

ขอให้ ขอให้โชคดีแล้วกัน

แล้วก็ไปส่งพระท่านกลับ พอคล้องตะกรุดเสร็จปุ๊บเหมือน
ฝนค่อยๆอาการฟื้นขึ้นมาค่ะ
อืม พอฟื้นขึ้นมาก็คือแม่เนี่ยเขาก็ก้มกราบเหมือนขอขมาคือพูดด้วยความเป็นแม่นะ
แล้วก็ค่อยๆปฐมพยาบาลฝนให้ดีขึ้น ครับ
ด้วยความโชคดีค่ะคุณแจ็คตะกรุดได้คล้องคอได้พกติดตัวฝนอืม
หลังจากนั้นมา นางรำตนนั้นก็ไม่ปรากฏร่างให้เห็นนะคะเอ่อ
แต่ เสียงดนตรีไทยเนี่ยดังทุกคืน อา
ดังทุกคืนเลยจนด้วยความที่ปลาเนี่ยกับฝนเนี่ยอยู่ที่นี่ ครับ
มันก็เรียนมาเรื่อยๆเรื่อยๆเชื่อไหมคะคุณแจ็ค
ใช้เวลาสี่ปี ที่อยู่บ้านหลังนี้ แล้วต้องเผชิญอยู่กับสิ่งลี้ลับแบบนี้เพราะอะไรอืมอืม
อ่า ฝน เป็นคนที่ดื้อ ไม่ กลัว ท้าทาย บ้านกูเช่ากูจะอยู่ ไม่ยอมย้ายไปไหน ครับ อืม
ค่ะ ก็อยู่จนเรียนจบแต่เขาก็ ยังพกตะกรุดนะคะเครื่องรางของขลังของพระ ที่ให้ไว้อ่าโอ้โห อืม อืม
เขาเชื่อ ในเรื่องบาปบุญคุณโทษและสิ่งอาเกี่ยวกับพุทธคุณ เขาเชื่อ เรื่องนี้ ครับอืม ครับ
เขาก็พกไว้ติดตัวจนเรียนจบแยกย้ายกันไม่ได้เช่าบ้านหลังนี้แล้ว
ปลาก็ไปทำงานฝนก็ไปทำงานแต่ก็ติดต่อกันทางโทรศัพท์บ้างมาหาบ้าง
ทีนี้ ฝนเนี่ยเป็นคนหน้าตาดี เวลามีใครมาจีบเนี่ยฝนก็จะเป็นอะไรที่ ห้าวๆอะปากไม่ดีครับ
จะด่าหมดตะเพิดกูไม่คบใครกูไม่สนใจใคร จนมีอยู่วันหนึ่งฝนทำงาน
แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งขอใช้นามสมมติว่าชื่อบอลนะคะ มาจีบฝน ครับ
แล้วทีนี้ฝนเนี่ยด้วยความที่ถูกใจอะไรไม่ทราบคบค่ะ คบกับผู้ชาย คนนี้ อืม
ทีนี้ในขณะที่คบกันดูใจกันมาสักระยะหนึ่ง มั่นใจแล้วว่าจะคบกันและถึงขั้นจะแต่งงานกัน
บอลเนี่ยเขาก็พาฝนไปกราบคนในครอบครัวญาติผู้ใหญ่เขา
แล้วก็ไป กราบพระรูปหนึ่งที่ทางครอบครัวของบอลเนี่ยนับถือ อืม
พอ ไปกราบเสร็จในขณะที่กราบเสร็จแล้วก็กำลังจะกราบลาคุยกันเสร็จเรียบร้อยครับ
พระท่านก็พูดขึ้นมาว่า โยม ปล่อยจิตอาฆาตบ้างเถอะนะ
มันไม่มีอะไรดีขึ้นหรอก ถ้าเกิดขืนเป็นแบบนี้ โยมจะไปไหนไม่ได้
ฝนกับบอลก็มองหน้ากัน แล้วก็หันไปมองพระ พระท่านพูดกับใคร
แต่ ทั้งสองคนก็ไม่กล้าที่จะหันไปถามพระว่าพูดกับใคร อืม
ครับ เขาก็ขึ้นรถค่ะกลับมาแต่ในขณะที่นั่งรถกลับกันมาอยู่เนี้ย
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นคือเป็นเรื่อง เล็กๆน้อยๆมากค่ะคุณแจ็ค อืม
ฝน กับบอลเถียงกันในรถขณะที่ขับรถกลับบ้านครับ
เถียงกันจนฝนเนี่ยจะต้องแยกทางลงจากรถกลับมาบ้านเอง
ครับแล้วบอลก็ขับรถไปอีกที่หนึ่งพอกลับมาบ้านตกหัวค่ำ
ฝนได้รับโทรศัพท์จากพ่อแม่ของบอล
บอกว่า บอลประสบอุบัติเหตุ ตายแล้ว
เฮ้ย ถึง ตายเลยเหรอ เออ ฝนเสียใจมาก ตาย ค่ะฝนเสียใจมากคือแบบร้องไห้
เขารู้สึกผิดว่าเขาไม่น่าทะเลาะกับบอลน่ะ
ทั้งทั้งที่ทะเลาะกันเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่อง ครับ
เหมือนกับคุยกันไม่ถูกหูนิดหน่อยแค่เนี้ย
ครับ พอรุ่งเช้าเขาก็ไปงานค่ะไปที่บ้านของครอบครัวบอล
ก็คือทำงานการทำงานศพตามประเพณีปกติสามวัน ครับ
พอถึงวันเผา เผาเสร็จเรียบร้อย
เจ้าฝนนึกได้ว่าพระรูปนั้นพูดวันนั้น
แล้วก็ถามว่าเอ่อหลวงพ่อคะวันนั้นที่หลวงพ่อพูดหมายถึงอะไร ครับ
แล้วพูดกับใคร หลวง พ่อท่านก็เลยบอกว่า ครับ อืม
ที่หลวงพ่อพูดอะไม่ได้พูดกับโยม แต่ พูดกับสิ่งที่ตามมากับโยม อืม

เขาบอกกับหลวงพ่อว่า เขาทำอะไรโยมไม่ได้
เขาก็จะเอาชีวิตคนที่โยมรัก

หลวงพ่อพูดก็เลยพูดออกไปแบบนี้โอ้โหพอฝนรู้แบบนี้ค่ะคุณแจ็ค
คือแบบเข่าทรุดร้องไห้เสียใจหนักกว่า เดิม เออ
เหมือนกับ ว่าอะไรนักหนาที่มันเกิดขึ้นกับเขากับแฟนเขา อ๋อ

กลับกลายเป็นว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
เลยกลายเป็นว่าฝนเนี่ยเปลี่ยนนิสัยตัวเอง
ไม่มีแฟนเลยนะคะ พอมีเวลาว่างหรือวันหยุด
ฝนก็จะมาถือศีลที่วัดที่เนี่ยแหละค่ะ
วัดที่ทางครอบครัวบอลนับถือก็จะ ทำบุญให้ อืม
แล้วมี อยู่คืนหนึ่งค่ะ ฝนฝันค่ะ ฝันถึงบ้านหลังหนึ่ง อืม
ซึ่งบ้าน หลังนั้นเนี่ยฝนบอกว่าฝนรู้สึกว่ามันเป็นบ้านที่ฝนเคยอยู่ครับ
แล้วใน ฝันนั้นน่ะบ้านหลังนั้นนะคะมันเป็นโรงลิเกเก่า อ่า
แล้วมันจะมีนางเอกลิเกที่สวยมากแล้วนางเอกคน เนี้ยเขาชอบเลี้ยงแมว ค่ะ
แล้ว ตัวฝนเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาคือหนึ่งในนั้นของเด็กในโรงลิเกครับ
แต่เป็นผู้ชาย เขาได้แอบชอบผู้หญิงที่เป็นนางเอกลิเกเนี่ย
ทีนี้ด้วยความที่ว่าเป็นเด็กที่เลี้ยงอะ เด็กที่เลี้ยงอยู่ในนั้น
แล้วก็ไล่ออกไปด้วยความแค้นค่ะผู้ชายคนนั้นน่ะ ได้พาพรรคพวก
กลับเข้ามา ปล้นที่บ้านบิ๊กเจหลังนี้
แล้วก็ตัวของผู้ชายคนนั้นน่ะ ฆ่านางเอกลิเกด้วยมือตัวเองและแมวดำตัวนั้น
พอฝน เห็นแบบนั้นในฝันฝนสะดุ้งต โอ้
นแล้วฝนรู้สึกได้ว่า ผู้ชายคนที่ทำคือฝน

ถูกต้องพอเขา รู้สึกแบบนั้นเขายิ่งรู้สึกผิด อืม
แล้วเขาก็ เลยโทรไปหาแม่ของฝน อืม
ไอ้เจ้าฝนเนี่ยโทรไปหาแม่ตัวเองเล่า ความฝันให้ฟังครับ
แม่ก็เลย บอกว่าฝนจำได้ไหมบ้านหลังนั้นที่ไปเช่าตอนเรียน อืม
ฝนบอกจำ ได้ แม่เล่าให้ฟังว่าตอนที่กำลังจะย้ายออกมาเนี่ย อ่า
แม่เขาขอให้เจ้าของบ้านเปิด ตู้ใต้บันได อืม
ห้องใต้บันไดค่ะ ให้ดูว่ามันมีอะไร ครับ
พอเปิดออกมาสิ่งที่เจอห้องใต้บันไดนั้นคือ
หีบกำปั่นโบราณหนึ่งใบ
พอเปิดหีบขึ้นมาคือหีบนั้นไม่ได้โดนล็อกนะคะ
ครับ เปิดได้ สิ่งที่เห็นในนั้นคือ อืม
ชุดลิเกหนึ่งชุดที่ครบมาก
พร้อมกับซากแมวดำหนึ่งตัว
โอ้โหขนลุกว่ะ
ขนลุก ใช่ อยู่ในหีบนั้น อืม ครับ
แล้วแม่ ฝนเขาก็เลยตกใจว่ามันคืออะไร อ่า
ค่ะ เจ้าของบ้านก็เลยเล่าให้ฟังว่า
เขาเนี่ยไม่เคยรู้เหมือนกันว่าในนี้มีอะไร
เพราะว่า บ้านหลังเนี้ยที่หลังที่ที่ผืนเนี้ย อืม

สืบทอดกันมาตั้งแต่ ต้นตระกูลสืบต่อกันมาเรื่อยๆอะ
แต่สิ่งที่เขารู้คือต้นตระกูลของเขาเป็นลิเกเก่า

ครับ โอ้ โฮ โอ้โฮ ทั้งหมด ก็ประมาณนี้

เดี๋ยวนะตอนแรกที่ฟังเรื่องนี้
ผมคิดว่าเฮ้ย กับการแค่คนคนหนึ่งเข้าไปในบ้านและเขาไม่เชื่อ
เขาไปลบหลู่เขาไปท้าทายต้องทำเขาถึงขนาดนี้เลยหรือ

เหตุการณ์มันกลับพลิกโผล่ไปเลย
มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการไปรบลบหลู่อะไรเลย
มันเป็นเรื่องของความแค้นอาฆาตข้ามภพข้ามชาติกันมา

เหมือนมีอะไรบางอย่างลิขิตเอาไว้
ขีดเขียนเอาไว้ให้คุณฝนเนี่ยกลับมาเช่าบ้านหลังนี้
ซึ่งในยุคสมัยไหนก็ไม่รู้ตัวเองเคย
เคยทำบาปไว้ที่บ้านหลังนี้
ต้อง โอ้โห เฮ้ยเอก

ความจำดีจริงคือเล่าไปแล้ว

มันไม่ได้มีอะไรที่มันติดขัดเลยฮะ
เรื่องนี้ค่อนข้างที่จะยาวนะคุณผู้ชม แล้วพี่เอ๋ก็ถ่ายทอดเรื่องนี้ออกมาได้ครบถ้วน
สมบูรณ์แบบอันนี้ไม่ได้อวยนะฟังเพลินสนุกตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็ได้รู้ในเรื่อง
ของคนเราหนีกฎแห่งกรรมไม่พ้น

เพื่อนของฝนที่ไปขอเข้าห้องน้ำแล้วออกมาหน้า ซีดอืม

ว่าตอนที่เขาเข้าห้องน้ำไปเนี่ย
เข้าห้องน้ำไปเขาได้ยินเสียงดนตรีไทยและกระดิ่ง
เขาก็เลยรีบทำธุระเสร็จแล้วก็เปิดประตูออกมา
พอเปิด ออกมาเขาเห็นว่าเป็นนางรำเออ
ยืนตั้งวง อยู่หน้าห้องน้ำเออ
ครับ เขาก็เลยรีบวิ่งออกมาแล้วก็คือ

บางคนได้รับไม่เหมือนกันบางคนได้รับช้า
บางคนได้รับแบบกรรมตามทัน
เห็นผลเลยก็มีเหมือนกัน
อยู่ที่ว่าคุณทำบาปทำกรรมพวกนั้นเนี่ย
ไว้มากน้อยขนาดไหน
ฟังเรื่องนี้ให้เป็นอุทาหรณ์ก็แล้วกัน
ใช่ค่ะและอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าเกิดเอาตามเป็นเรื่องของความเชื่อแล้วเรื่องกรรมนะคะไม่เป็นไรฮะ ครับ
ถ้าเกิดว่าถ้าคุณเชื่อในชาติที่แล้วอะ
คุณอาจจะทำแต้มบุญมาเยอะ
พอเกิดมาชาติใหม่คุณโชคดีที่มีแต้มบุญมากพอ
มาเจอชาติ นี้ บุญของคุณตรงนั้นมันอาจจะยังรักษาคุณอยู่ อืม
ยังทำให้กรรมตามคุณไม่ทัน ถูกไหมคะครับ
แล้วเมื่อ ไหร่ที่คุณหมดแต้มบุญแล้วไม่สะสมบุญเพิ่มครับ

เพราะฉะนั้นเกิดมาแน่นอนสิ่งที่เราทำได้คือทำบุญเยอะ

เอาละฮะสถานีผีดุของเราในค่ำคืนวันนี้
ขอบคุณพี่เอ๋ชะบาแก้วมากนะขอบคุณนะครับพี่
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณทีมงานทุกคนด้วยนะคะที่ให้เกียรติพี่
ครับผมเอาละฮะแล้วก็ในค่ำคืนวันนี้สถานีผีดุของเรา
เวลาหมดหมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้
ไปถึงคุณผู้ชมนิดนึงนะครับ
สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญในสถานีผีดุของเรา
ส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการนะครับ
ทางทีมงานของเราก็จะมีการ คัดเรื่องราวต่าง
แล้วก็เชิญคุณผู้ชมนั้นมาร่วมรายการกับเรา
ทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
อย่าลืมนะครับว่าเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญทาง ยูทูบ ไทยรัฐของเราที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ
ค่ำคืนนี้ส่งคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านเข้านอน

และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอเจอกันใหม่วันศุกร์หน้าสี่ทุ่มตรง
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกท่านสวัสดีทุกคนครับ
ขอบคุณพี่เอ๋ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจาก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

เคยครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
แล้วก็ฝากไปถึงคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากจะมาร่วมถ่ายทอดประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญในสถานีผีดุของเรา
ทางทีมงานของเราก็จะมีการคัดเรื่องราวต่างๆแล้วก็เชิญคุณผู้ชมนั้นมาร่วมรายการกับเรา
และในค่ำคืนวันนี้สถานีผีดุของเราครับยินดีต้อนรับคุณณโมชลบุรีครับสวัสดีครับคุณณโม
สวัสดีครับพี่แจ็คสวัสดีครับ
ปกติเนี่ยเราจะคุยกันผ่านทางสายโทรศัพท์ทีนี้มาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับคุณนโมครับประสบการณ์ที่จะมาเล่าให้กับพวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังกัน
เป็นเรื่องของขันสยองเสียนผวา เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรง ครับ เป็นประสบการณ์ตรงครับ เออนะครับเรื่องราวทั้งหมดเป็นยังไงต้องให้คุณนโมเล่าให้พวกเราได้ฟังกันครับ ครับ ก็ก่อนอื่นต้องบอกพี่แจ็คแล้วก็คุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ว่าเรื่องนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แล้ว ก็บางตำหนักนะครับ บางตำหนักก็ดีนะครับ แล้วก็บางตำหนัก อืม
ให้ให้ใช้วิจารณญาณกันแต่ละบุคคลด้วยนะครับ เรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของผมนะครับ เมื่อตอนที่ผมยังอยู่ม ห้า ขึ้นม หก นะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยครอบครัวของเราเนี่ยเชื่อเรื่องของการไหว้ครูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครูบาอาจาอืม อืม รย์ เพราะว่า เดิมทีเนี่ยคุณยายผมนะครับ หรือว่าแม่ครูเนี่ยท่าน ครับ

ใช่ครับ คือช่วงนั้นน่ะครับเป็นช่วงที่คุณแม่ผมเนี่ย ได้ดูหมอดูตั้งแต่ตอนที่ท้องผมครั้งแรกนะครับแล้วหมอดูคนนั้นเนี่ยได้ ได้เกริ่นไว้เมื่อตั้งแต่ผมยังไม่คลอดเลยว่า ช่วงอายุ ประมาณเท่านี้ ตอนที่อยู่ ม. อือ ๆ ๆ ครับ ห้า เนี่ย ผมจะเจอเรื่องเฉียดตายครั้ง แรกนะครับ ทีนี้คุณแม่ก็จำฝังใจมาเรื่อย ๆ ในช่วงนั้นน่ะครับมันเป็นช่วงที่ ครับ ครับ
เกิดวิกฤตทั้งครอบครัว คุณแม่ก็มีปัญหาเรื่องที่ทำงาน คุณพ่อก็มีปัญหาเรื่องที่ทำงาน ส่วนตัวผมเองเนี่ยครับก็ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ มันก็เลยกลายเป็นว่าครอบครัวเราเนี่ยไม่ไม่ไม่พร้อมหน้าพร้อมตากัน นะครับ ทีนี้มีอยู่วันหนึ่งครับ คุณแม่เขาฝันว่าผอืม มเนี่ยเสียชีวิตนะครับ เนื่องจากถูกเป็นช้างอะครับ ฝันว่ามีช้าง อืม
ในความฝันแล้วก็จนจนผมเนี่ยตายคาที่
หูนี่คือฝันฝันถึงสัตว์ใหญ่เลยนะ

ทำให้คุณแม่เนี่ยค่อนข้างกังวลมากครับ
การหลังจากที่คุณแม่ฝันเนี่ยครับก็ไม่ไม่ไม่เกินสี่วันครับ
ด้วยความที่ว่าเราช่วงสมัยตอนนั้นเนี่ยกิจกรรมของวัยรุ่นของเราก็คือการเตะบอล
ช่วงเย็นระหว่างผมเลิกเรียนเนี่ยผมก็ปั่นจักรยานกับเพื่อนเนี่ย
เพื่อจะไปเตะบอลอีกหมู่บ้านหนึ่ง นะครับ ช่วงนั้นเนี่ยผมจำได้เลยว่า ครับ
เราออกจากถนนใหญ่อะครับ เพื่อนผมกลุ่มผมเนี่ยออกไปหมดแล้ว
ผมจะปั่น ทีหลังเขา ผม ก็ใช้วิธีการเร่ง speed นะครับ อืม อืม
คือการยืนปั่น แล้วก็ก้มหน้าก้มตาปั่นอย่างเดียว อืม
เพื่อให้เร่งตามเพื่อน แต่ปรากฏช่วงที่เราออกถนนใหญ่อะครับ
พอเราเลี้ยวซ้ายเนี่ย มันมีรถบรรทุกอะครับ ที่วิ่งตามหลังมาที่เราไม่เห็นนะครับ
ในจังหวะนั้นความรู้สึกของผมคือ เหมือนมีบางอย่างกระชากทำให้รถล้มเออ
ซึ่งตัวของผมเองกิ้งเข้าไปในใต้ท้องรถแต่รถไม่ได้วิ่งมาเร็วนะ
เพราะมันเป็นช่วงที่จังหวะขึ้นเนินพอดี
จักรยานของเราอะครับ จักรยานของผมเนี่ยโดนรถทับ แต่ตัวผมอะรอดเข้าไปในนั้นได้พอดี อื
ครับ อ่าพอหลังจากที่ประสบอุบัติเหตุนะครับ
ก็จะมีรอยถลอกตามตัวนะครับแล้วก็ตัวของผมเองเนี่ย
ก็กลับมาโทรมาหาคุณแม่ให้ฟังว่าผมเนี่ยประสบเหตุการณ์แบบนี้
คุณแม่ผมก็ยิ่งใจคอไม่ดี ก็รีบ รีบกลับมาจากอีกจังหวัดหนึ่งมาหาผม นะครับ
พอหลังจากนั้นเนี่ยครับก็ทำงานไปได้สักอาทิตย์หนึ่ง
ก็มีเพื่อนของคุณแม่ที่ทำงานเดียวกันนะครับเขาบอกว่ามีตำหนักอยู่ตำหนักนึง
อืม ซึ่งเป็นตำหนักร่างทรง สามารถที่จะคนไปแล้วเนี่ย

จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ครับ
ในตอนนั้นนะครับคุณแม่ก็รู้สึกว่า
เนี่ยน่าจะเป็นความหวังและเป็นที่พึ่ง
ซึ่งคุณแม่ผมก็ตัดสินใจพาผมไปด้วย
ในวันที่เราเดินทางไปตำหนักร่างทรงเนี่ยครับ

แล้วก็คุณผู้ชมได้ ได้ ได้ ได้จินตนาการตามนะครับ
คือตำหนักเนี้ยบริเวณทางเข้าครับจะเป็นน้ำตก มีเทวาลัยจะมีองค์พระแม่ องค์พ่อศิวะ องค์พระพิฆเนศ
มีพระพุทธรูปมีพญานาคมีครุฑมีอะไรคือเป็นเป็นพื้นที่ที่สวยมาก
จัดกันเป็นสวนนะครับมีน้ำตกมีอะไร
แต่พอหลังจากที่เราเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆครับตำหนักเนี้ย
ความรู้สึกอะครับพี่แจ๊คมันเปลี่ยน มันเปลี่ยนเหมือนกับว่าเราไปอยู่ที่บ้านล้างอะครับ อืม
ความ วังเวงความอับชื้น ความเย็นที่เรารู้สึกสัมผัสได้ตอนนั้นอืมอืม
คือมันขนลุกทั่วตัวไปหมดเลย ตำหนักเนี้ยครับจะเป็นบ้านไม้ยกทรงสูง ครับ
แต่เสาเนี่ยจะเป็นปูนแล้วทาทาเป็นสีไม้อะครับ ผมแม่แล้วก็เพื่อนแม่อีกคนนึงก็ขึ้นไปตำหนักเนี้ยครับ ครับ
พอขึ้นไปปุ๊บอะสิ่งที่ผมรู้สึกคือกลิ่นควันทูบกลิ่นกำยาน
แล้วก็พอเราสังเกตเข้ามาในตัวตำหนักอะครับ ก็จะเห็นคนที่เขามาสักยันต์นะครับ
แล้วด้านหน้าของผมเนี่ยก็จะมีเศียรพ่อแก่เศียรพระพิฆเนศเศียร อ่า นารายณ์เศียรฤาษีต่างๆ
แต่สิ่งที่ผมรู้สึกสังเกตแล้วก็รู้สึกขนลุกก็คือเสียงที่อยู่ตรงกลาง
ปกติเศียรนะครับเขาจะใช้เป็นเหมือนเอ่อเหมือนปูนปลาสเตอร์หรืออะไรสักอย่างเป็นเป็นนะครับ
แต่เสียนเนี่ยบริเวณเสียนทั้งหมดนะครับเป็นคล้ายๆกับหนังมนุษย์แล้วมีอักขระครับ อืม
แล้วก็ดวงตาของเศียรคู่เนี้ยเป็นสีแดง ครับ
เราก็นั่งรอจนถึงคิวอะครับ พอตอนที่คุณแม่ผมกำลังจะเดินเข้าไป
ตอนนั้นเราก็ถือพานคือเขาก็จะมีจัดเป็นค่าครูเป็นพานครูนะครับ
พอเข้าไปเนี่ยร่างทรงคนนี้ ก็หัวเราะเสียงดังลั่นตำหนักเลยครับ
แล้วก็บอกว่าลูกชายเองอะดวงมันยังไม่ถึงคาดไม่เป็นไรหรอก ครับ
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ทำให้คุณแม่ผมรู้สึกประหลาดใจมากกับร่างทรงคนนี้

แล้วเขาก็สามารถอธิบายบรรยายลักษณะต่างๆความฝันต่างๆได้อย่างแม่นยำ นะครับ ครับ
ก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำให้กับคุณแม่ผม
จากนั้นเนี่ยร่างทรงคนนี้ก็บอกว่า พรุ่งนี้ จะต้องทำพิธีรดน้ำมนต์
ซึ่งถ้าไม่ทำเนี่ยผมจะถึงฆาตนะ นะครับแล้วก็ต้องเปลี่ยนชื่อด้วย
ตอนนั้น เอ่อ เท่าที่ผมจำได้ก็คือคุณแม่ผมอะครับ ก็มีความศรัทธาส่วนหนึ่งแล้ว
พอร่างทรงเขาบอกราคาว่าเนี่ยจะต้องมีค่าทำน้ำมนต์เนี่ย ก็คือสองพันทอนบาทหนึ่งครับ

ยืมตังค์เพื่อนแล้วให้ ร่างทรงคนนั้นโดยที่ ไม่พูดอะไรเลยครับ
แล้วรีบ รีบให้ ซึ่งไม่ใช่กิจลักษณะของแม่ผม
แต่ผมก็เข้าใจได้ว่าอาจจะเป็นการที่กังวลด้วยเรื่องของความฝันและอุบัติเหตุที่ผมเจอ

เช้าวันรุ่งขึ้นเราก็มาที่ตำหนักนี้นะครับเหมือนเดิม
ช่วงตอน เช้าเนี่ยการทำพิธีรดน้ำมนต์เนี่ย อืม
ก็จะมีคนประมาณ สี่ห้า คนนั่งทำพิธีอยู่นะครับ
โดยถึงคิวผมเนี่ยก็จะมีบายศรีปากชาม
แล้วก็รวมถึงค่าพานครู
เราก็ทำพิธีรดน้ำมนต์ครับ
พอหลังจากทำรดน้ำมนต์เสร็จนะครับ
ผมก็เข้าใจว่าขั้นตอนมันจะจบนะครับ
แต่ว่าตอนที่ระหว่างที่ทำน้ำมนต์เนี่ยความรู้สึกของผมคือ
ผมก็ยังลังเลไม่ค่อยเชื่อเรื่องเรื่องพวกนี้เท่าไหร่นะครับ
แต่พอหลังจากที่เขาเอาน้ำมนต์ราดเนี่ย ความรู้สึกของเราคือมันเบลอไปหมดนะครับ
อืม มันมีความรู้สึกเหมือนบางอย่างมันมันมีเสียงพูดอยู่ตลอดเวลา
เหมือนเสียงคนคุยกันอยู่ตลอดเวลา แล้วหลังจากนั้นนะครับ อืม
เขาก็เดินขึ้นไปบนตำหนัก เขาบอกว่า เดี๋ยวเขามาเขาเดินขึ้นไปตำหนัก
แล้วเอาเสียงที่เป็นหนังคล้ายๆหนังมดที่มีอัคระที่ผมบอกครับ เออ
มาคอบที่หัวผม หลังจากคอบปุ๊บอะครับ ครับ
ความรู้สึกของผมในตอนนั้นคือผมรู้สึกเห็นดีเห็นงามเหมือนคนเนี้ยเป็นพ่อพระเป็นเป็นอาจารย์เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนเคลิ้มไปกับเขาอย่างนี้เหรอ ใช่ครับใช่แล้วเขาก็บอกคุณแม่ว่าเนี่ย
ลูกชายอะดวงแรงต้องรับขันครู ซึ่งขันครูเนี่ย
เขาบอกว่ามันมีทั้งขันห้าขันเก้าแต่เขาจะให้รับเป็นขันเก้า นะครับ ครับ
โดยค่ารับขันเก้าเนี่ย ก็หนึ่งหมื่นทอนบาทเดียว อืม อืมอืม นะครับ
ซึ่งในตอนนั้นเนี่ย คุณแม่ผม ก็โทรไปหาเพื่อน
โทรไปหาคนนู้นคนนี้เอาเงินมาจ่ายให้กับร่างทรงคนนี้เพื่อหวังว่าลูกชายเนี่ยจะ

อย่างนี้นะครับครับทีนี้พอนัดเขาก็บอกว่าตอนเช้าทำพิธีรดน้ำมนต์เสร็จ
ตอนบ่ายเขาจะทำขันไว้ให้เลย ก็คือไปรอข้างนอกก่อน แล้วเดี๋ยวเขาจะทำขันให้
ครับ ซึ่งอธิบายลักษณะขันให้กับพี่แจ็คแล้วก็คุณผู้ชมนะครับ
ขันครูเนี่ยปกติก็คือจะเป็น พานพานพานทรงสูงนะครับ
แล้วก็มีพานใบสีนะครับ มีตัวใบสีอยู่ด้านข้างแล้วก็จะมีอ่า อืม
กลวยที่สำหรับใส่ทูบซึ่งขันครูเนี้ยแปลกกว่าที่อื่นคือ
ปกติเขาใช้เทียนขาวที่นี่ใช้เทียนดำ อื้อฮือ อืมอืมนะครับ
ทูบเป็นสีดำ นะครับ อ่า ตัวใบสีปกติ ครับ
แต่จะมีลงอักขระเขียนที่ตัวใบตองนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย อืม
เราก็ทำพิธีรับขันครู แต่ช่วงที่เรารับขันครูบนตำหนักอะครับ
ช่วงที่เขาครอบเสียนอีกครั้งนึงเนี่ย เอ่ ครับ
คุณแม่ผมเล่าให้ฟังว่า ตอนที่คลอดผมเนี่ย
ผมก็หมดสติไปเลย แล้วก็มีอาการเหมือนเหมือนคน อืม
มีมีของนะครับ ก็มีเสียงหัวเราะเสียงหัวเราะแบบดังๆ
แล้วก็มีทำท่าทางเนี่ยครับ ซึ่ง หลังจากผ่านพิธีเสร็จแล้วเนี่ย อืม
ก็ถึงตอนที่เรากลับ พอหลังจากกลับเนี่ยแหละครับที่มันเป็นจุดเปลี่ยนในในในชีวิตของผมเลยแล้วก็ เกิด ครับ อืม
การเรื่องต่างๆ ช่วงวันที่เรากลับอะครับ เราหลังจากออกจากตำหนักเนี้ย
สามคนนะครับมีผมมีแม่มีเพื่อนแม่ ก็มายืนรอรถที่หน้าปากทาง อืม
ที่เราจะกลับไปที่หอพักอะครับครับเราโบกแท็กซี่กี่คันกี่คัน
ก็ไม่มีใครรับเลยครับพี่แจ๊ค มีแท็กซี่จอดเหมือนกัน อืม
แล้วแม่ผมก็ไปคุยว่าไป ที่นี่กี่บาท ปรากฏว่าเขาบอกว่าครับ
แท็กซี่พูดกลับมาว่าโอ๊ยไม่ไปหรอกครับ ไปกันเยอะขนาดเนี้ย อืม
รถผมขนไม่หมดหรอก ซึ่งทุกคนก็ตกใจว่าเรามากันแค่สามคนนะครับ เออ
ทีนี้หลังจากนั้นผ่านไปประมาณเกือบสองชั่วโมงครับ
แม่ก็เลยลองตั้งจิตแม่ก็ยกมือไหว้ที่ที่ที่พานครูอะครับ
ขันครู ว่า ขอให้ร่างทรงคนนี้ช่วยเพราะจะได้กลับบ้านเออ เออ
ตอนนี้มันจะดึกแล้ว ปรากฏว่าหลังจากที่ยกมือไหว้เสร็จอะครับ ครับ
มีแท็กซี่อยู่คันหนึ่งวิ่งเข้ามาจอดทั้งที่เราไม่ได้โบกเลย
แล้วพอเราขึ้นแท็กซี่ครับ ก็คุยไปคุยมาอย่างเงี้ยครับ
ปรากฏว่าก็คุยกันถูกคอเขาก็ไม่เก็บค่าโดยสารด้วยนะครับ
ครับครับ มันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลก อ่า
พอหลังจากนั้นครับ วันที่เราเดินทางขึ้นรถกลับมาที่ที่บ้านนะครับ ครับ
สิ่งที่ผิดสังเกตนะครับสิ่งแรกก็คือปกติแล้วครับ
สุนัขหมาแถวบ้านนะครับมันจะไม่มีหอนเลย อืม
แต่วันที่เราขันกลับมาครับที่เราเหมาแท็กซี่กลับมาเนี่ย
ปรากฏว่า มันหอนรับตั้งแต่หน้าหมู่บ้านนะครับ อืม
จนถึงหน้าบ้านผมแล้วหมาข้างบ้านนะครับ
ที่เราก็เล่นกันอยู่เราก็ไปรูปหัวไปเล่นอะไรเงี้ยวันนี้
มันมีอาการคือมันหอนแล้วมันก็ขู่ แล้วก็พร้อมกับวิ่งถอยหลัง
เหมือนเห็นอะไรบางอย่างแล้วก็วิ่งหนีเข้าไปครับ ครับครับ
เราก็ก่อนที่เราจะเอาขันครูพานครูเข้าบ้านนะครับ มันก็มีเหตุการณ์
ก็คือคุณพ่อผมเนี้ยเขาออกมา อืม
ด้วยคุณพ่อผมเนี่ยเขาก็เอ่อมีพวก สิ่ง ด้วยความที่
ที่ตัวเขาเองก็นับถืออะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็ บอกว่าเออครับ
ทำไมไปทำอะไรแบบนี้ก็ตอนนั้นก็มีปากมีเสียงกับกับคุณแม่นะครับ
แต่ว่าคุณแม่เนี่ยก็คือเปลี่ยนเป็นคนละคน
ทั้งเมื่อก่อนคุณแม่จะผมจะเป็นคนนิ่งๆไม่ค่อยต่อล้อต่อเถียงอะไร
แต่ว่าครั้งนี้คุณแม่กลับเปลี่ยนเป็นคนละคนแล้วก็มีอาการก็คือ
ตาขวางมือเก่ง ซึ่งคุณพ่อผมก็ไม่อยากให้มันมีปัญหา อืมอืม
ก็เลยอะโอเคยอมก็เอามา คือในบ้านผมอะครับ
เราจะมีห้องพระแยกเป็นห้องห้องหนึ่งเลยครับเป็นห้องใหญ่
แล้วก็จะมีชั้นวางนะครับผมก็เอาขันครูนะครับ
ขึ้นไปวางไว้ตรงกลางแท่นเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ ครับครับ
ก็จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือว่าทุกครั้งที่ผมหรือแม่
เข้าห้องพระสวดมนต์เวลาเราจะจุดทูบเก้าดอก
เราจะเชิญครูบาอาจารย์ก็คือสักเคเพื่อเชิญเทพเทวาใช่ไหมครับ
ครับ พอเริ่มสวดครับทูบเก้าดอกจะดับทั้งหมดเหลือแค่ดอกเดียว
อื ม เออ นี่คือความ แปลกก็คือ ธูปธูปที่จุดนะครับพี่แจ๊ค
แล้วอยู่ดีมันก็ค่อยมอดแล้วมันก็ดับแต่เหลือติดอยู่ดอกเดียว
เหมือนจงใจจะให้จุดทูปแค่ดอกเดียวอะ เออ ครับ
แล้วทุกครั้งที่เข้าห้องพระครับ ขึ้นบทเชิญเทพทีไรจะหมาจะหอน
ลมมันจะแรง ตลอดทุกครั้งจน เรารู้สึกว่าเราเราเราเราไม่ เออเออ ๆ
เราไม่จุดแล้ว เราไม่ไม่ไม่ไหว้ก็คือสวดไปธรรมดา อืม
แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าคนข้างบ้านก็มักจะ เห็นผู้ชายและผู้หญิง อืม
เดินเข้าออกบ้านนี้ทั้งที่ไม่มีคนอยู่ ครับ
แล้วตลอดระยะเวลาสามเดือนที่เราครอบครองขันครูอันเนี้ยครับ อืม
ก็จะมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นคือทุกครั้งที่แม่ถูกหวยหรือได้โบนัสพิเศษ
ได้ เหมือนมีโชคมีลาภ ใช่ครับมีโชคมีลาภจากตรงไหนก็ตาม เอ
พ่อผมจะประสบอุบัติเหตุ ครั้งแรกครับก็คือคุณแม่เนี่ยไปซื้อสองตัวมา
เลขเลขท้ายก็คือตอนนั้นนะครับซื้อมาก็จะมาแทงเล่นๆปรากฏว่าถูกครับ
แต่ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาก็ได้รับสายจากพ่อว่ารถชนกันที่สี่แยกไฟแดง
ก็คือว่าเหตุการณ์ที่เราไปถามคนที่ชนนะครับ แต่ว่าคุณพ่อผมไม่ได้เจ็บหนักมากนะครับ
เพราะว่ามันชนด้านข้างเขาบอกว่าเขาไม่เห็นรถคุณพ่อผม
ทั้งที่รถเราอะวิ่งออกมาจากสี่แยกมันเป็นไฟเขียว
แต่เขาผ่าไฟแดงมาเขาไม่เห็นรถคุณพ่อผม ครับ
ก็เลยมีการชนนะครับ อันนี้ก็คือเคสที่หนึ่ง ก็เงินที่ได้มาก็ต้องเอาไปรวบ ครับ
รวมไปจ่ายค่าไปไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลนะครับ ก็หมดไป ต่อมาครับ งวดที่สองก็ถูกอีกครับพี่แจ๊ค
ทีนี้ถูกอ่าเป็นเกือบหลักแสน แต่หลังจากที่ถูกเนี่ย อืม
เราก็ไปเลี้ยงฉลองกันครับ ผม อ่า เป็นร้านในห้างแล้วกันครับ
เป็นเป็นร้านซูกี้ในห้างดังเลยครับ ปรากฏว่าคุณพ่อผมอะครับ ครับ
ก็นั่งอยู่ที่เก้าอี้ครับ แล้วก็ไม่รู้ไอ้ท่าไหนครับ
มันเหมือนเก้าอี้มันพลิกหรือแกเท้าผิดรูปล้มมาครับ
หัวไหล่หลุดเลยเฮ้ยนั่งกินซุกี้อยู่ หัวไหล่หลุดเนี่ยนะ
ใช่ครับก็คือนั่งอยู่เหมือนกับ ลักษณะก็คือว่านั่งนั่งเก้าอี้ครับ
แต่ก็คือพอตอนที่ช่วงจะลุกหรือทำอะไรสักอย่างเหมือนกับตัวเขากวาด
กวาดของบนโต๊ะแล้วก็ล้มลงไปเลย แล้วก็ โอ้ ครับ
เก้าอี้กับพื้นห่างกันไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ไปเอ็กซเรย์มาแล้ว
หายปลาร้าหลุดออกมาเลย คุณพ่อ ผมก็ต้องเงินที่ได้จากโอ้โห อืม
โชคตรงนั้นก็ต้องไปรักษาพ่อผม ครับ ต่อมาครับแต่ในขณะเดียวกัน
ช่วงช่วงระหว่างเนี้ยเราก็ไปตำหนักเนี้ย
อาทิตย์ละครั้งนะครับ ครับ ไปทุกครั้งเนี่ย
ก็จะต้องมีเรื่องจ่ายมีเรื่องแบบเหมือนกับช่วยร่วมทำบุญกับตำหนักนี้
ทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยครับ พอตำหนักเนี้ยโทรมาบอกว่า ครับ
ตรงนี้นะขาดนะอะไรเงี้ยคุณแม่ผมจะรีบกระวนกระวาย
แล้วก็โอนเงินไปให้เขาทันที พอหลังจากนั้นครับ
ช่วงเวลาสามเดือนเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์แบบเนี้ย
คุณพ่อผมอุบัติเหตุบ้างบางทีอ่า
เปิดประตูรั้วหน้าบ้านไปรดน้ำต้นไม้ ปรากฏมีมอเตอร์ไซค์ขี่รถมา
เกี่ยวคุณพ่อผมล้ม เขาก็พูดทำนองเดียวกันว่า อืม
เขาไม่เห็นว่าคุณพ่อผมมายืนอยู่ตรงนี้ ครับ
แล้วหลังจากนั้นครับก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือ
แม่ครูที่ผมเล่าให้ฟังอะครับ ท่านมาที่บ้านโดยที่เราไม่มีใครรู้มาก่อนเลยนะครับ อืม
ว่าแม่ครูเนี้ยจะมาที่บ้านนะครับ
แม่ครูเขามาถึงนะครับ เขาก็จะไม่เขาไม่พูดอะไรเลย
เขาไม่ไม่อะไรเลยเขาบอกว่าเขาต่อว่าแม่ผมก่อนเลยว่า
ไปเอาอะไรมา ซึ่งคุณแม่ผมอะแล้วก็ตัวผมเอง เออ
คุณพ่อผมก็จะกลัวแม่ครูมาก เพราะว่าตอนเด็กๆผมเคยไปอยู่กับแม่ครู
แม่ครูเป็นคนที่ เอ่อ เนี๊ยบมาก แล้วก็เป็นคน อ่า
เขาเรียกว่าในรั้วในวังเก่า ครับ นะครับแกก็มาพร้อมกับตำราแผ่น
แผ่นใบใบจากโบราณนะครับ เป็น ตำราอักขระยันต์ อืม อืม
ซึ่งแกมาถึงเสร็จปุ๊บพอต่อว่าแม่เสร็จ
แม่ผมก็พยายามจะไม่ให้แกเข้าห้องพระ นะครับ อืม
โดยอาการของคุณแม่ผมก็คือตาขวางมือเกร็ง ครับ
แล้วคุณแม่ผมสูงร้อยประมาณหกสิบนะครับพี่แจ๊คน้ำหนักสี่ สิบเจ็ด อืม
ประมาณนี้ แต่กระชากแต่กระชากประตูเหล็ก หลุดอะครับ ครับ อืมอืม
ประตูหน้าบ้านประตูเข้าเข้าบ้านเราจะเป็นประตูเหล็กเลื่อนอย่างเงี้ยครับ
แกพยายามดึงไม่ปิดไม่ให้แม่ครูเข้าอะครับ
จนแกกระชากตัวไอ้ที่จับอะครับหลุดเลย ซึ่งแม่ครูพอหลังจากเข้าไปได้ครับ ครับ
พ่อเขาก็กันคุณแม่ พอเข้าไปได้เนี่ย ผมเห็นแม่ครูเอาบางอย่างเป็นขวดน้ำมนต์นะครับ
เป็นขวด ใส่น้ำนะครับ แล้วก็เปิดขวดจากนั้นเทราดไปที่ ตัวขันครูนะครับ ครับ เออ
พอช่วงที่เขาเทราดขันครูอะครับ คุณแม่ผมเป็นลม อ่า
แล้วหมานะครับช่วงนั้นประมาณบ่ายสามนะครับพี่แจ๊ค ครับ
หมาหอนทั้งหมู่บ้านไล่จากข้างบ้าน
จนไปถึงหน้าบ้านจนไปถึงต้นต้นทางครับ
เพราะว่าซอยมันจะเป็นซอยคู่ขนานกันไปอย่างนี้นะครับ ก็ อืม
หอนไปเรื่อยเลยแล้วจากนั้นก็ประตูห้องพระมันเหมือนกับปิดเองครับ
เป็นลมตี ซึ่งตอนนั้นเนี่ยในห้องเนี่ยทุกทั้งห้องเนี่ย ครับ
หน้าต่างปิดหมดนะครับซึ่งเป็นไป ไม่ได้ที่จะมีประตูห้องพระปิดอืม
พอประตูห้องพระปิดปุ๊บหมาหอนไล่กันไปเรื่อยๆเลย อืม
หลังจากคืนนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราก็ปฐมพยาบาลคุณแม่ที่เป็นลม อา ๆ
นะครับแม่ครูก็บอกว่าพรุ่งนี้เช้าให้ไปซื้อเครื่อง
เป็นใบสี ครับ นะครับใบสีเทพใบสีปากชาม
แล้วก็เครื่องเส้นไหว้รวมถึงสายสินก็ขึงล้อมบ้านเลยครับ
แล้วก็คุณแม่ครูเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้คอยดูว่าจะมีอะไร
เปลี่ยนไหม นะครับเหตุการณ์คืนนั้นก็ไม่มีอะไรครับครับ
ผ่านไปปกติ แต่เช้าวันรุ่งขึ้นครับพี่แจ๊ค
สิ่งที่เราเห็นน่ะ ที่พานพานของขันครูเนี่ยครับ อืม
คือ ตอนที่ช่วงที่อยู่กับเราสามเดือนนะครับ
ใบตองจะสดมากครับ ไม่มีความว่าเหี่ยวเลย อืมอืม
แต่พอหลังจากที่แม่ครูเอาน้ำมนต์มาราดนะครับ
ใบตองมาเป็นคราบเหมือนโดนไฟไหม้อะครับ ใช่ครับ ไม่ไหม้ ด่าง
ได้ไหม้ด่างๆ แล้วก็เทียนเทียนดำๆนะครับ
งองอแล้วก็ละลายอะครับเหมือนมันร้อนอะ เออ
ทีนี้แม่ครูก็บอกว่าเดี๋ยวช่วงเก้าโมงเขาจะทำพิธี
ให้ทุกคนเข้ามาอยู่ในห้องนี้ โดยการเปิดประตูหน้าบ้านไว้ ครับ
แล้วก็พ่อผมคุณแม่แล้วก็แม่ครูเข้ามาอยู่ในห้อง อืม
นะครับ ซึ่งแม่ครูก็ทำพิธีสวดมนต์แล้วก็ เอ่อ
บูชาครูครับ แต่ตอนนั้นเอาขันครูลงมาวางไว้ข้างล่างแล้วนะครับ
อืมแม่ครูบอกว่ามันเป็นพิธีถอนของถอนคูณใสครับ
ทีนี้เนี่ยตอนที่เริ่มทำพิธีครับก็เหตุการณ์ปกติจนถึง
พอตอนที่คุณแม่แม่ครูเนี่ยเปิดตำราในในแผ่นนั้นเพื่ออ่านอักขระ ครับ อืม
อืม มันก็มีบางอย่างเกิดขึ้นก็คือมีตะขาบที่คือห้องพระ
พระจะอยู่ถัดไปก็จะเป็นห้องน้ำอะครับแต่เป็นกำแพงกั้นนะครับ ครับ ครับ
ที่ผมผมจำได้เพราะว่าตัวมันบันดำมาก มีประมาณสี่ถึงห้าตัวที่เข้ามา
แต่สิ่งที่เราผิดสังเกตก็คือตะขาบตรงนั้นนะครับมันอยู่ที่หน้าประตู
มันไม่ได้เข้ามาในห้องพระ มันไม่ได้มาแค่ตัวเดียวนะ ใช่ครับ
คือตอนแรกเราคิดว่า มันมาจากห้องน้ำหรือเปล่าแต่ ตรงฝาข้างล่างครับ ครับอืม
มันก็มันก็ปิดสนิท พอ ทีนี้ แม่ครูก็เลยสวดทำพิธีครับครับ ครับ
แต่ตอนที่สวดก็หมาก็ยังหอนปกติ นะครับแล้วจนพอสวดจบ
ครูก็บอกว่ามาทางไหนก็กลับไปทางนั้นไปหาเจ้านายมึง
เขาพูดอย่างนี้หลังจากนั้นก็มันเหมือนกับมันแตกคือไปครับ
แล้วเราก็พยายามค้นหากันทั้งบ้านก็ไม่เจอว่ามันไปไหน

นะครับ พอหลังจากนั้นครับเราเข้ามาแกะ ตัวพานหรือขันครูเนี่ยครับ อื
สิ่งที่ทำให้เราตกใจอะครับพี่แจ๊คคือช่วงที่เป็นกลวยที่วางด้านข้างขันครูครับ
พอเราแกะเทียนออกมาแล้วครับมันมีเศษดินซึ่งเหม็นมากอะครับพี่แจ๊ค

เศษดินแล้วก็เป็นเส้นผมประมาณแค่เนี้ยครับ

เป็นกระกระจุกพันๆกันอยู่ แล้วสิ่งที่ทำให้เราตกใจก็คือ พอเราแกะกลวยตรงกลางออกมาครับเออ
ด้านในกลวยอะครับ มันมีข้อกระดูกเหมือนเป็นข้อกระดูก อยู่ข้อหนึ่งประมาณเนี้ย ฝังอยู่ข้างในนั้นนะครับ

แล้วแม่ครูก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นกระดูกของคนตาย มันเป็น พานมันเป็นของที่เขาเอาไว้เล่นกันก็คือ เอาไว้ทำให้ดูดเหมือนดูดดวงของคนอื่นหรือหรือทำให้คนอื่นเป็น เชื่อฟังเราอะไรเงี้ยครับ อ๋อ อา ครับ ครับ
เพราะว่า แม่ผมเนี่ยช่วงระระหว่างนั้นนะครับพี่แจ๊คหมดเงินเป็นหลักแสนนะครับ ที่ไปให้กับกับ เพราะว่า ล่าสุดนะครับใช่ครับอื้อฮือสำนัก อืมอืมอ
ล่าสุดก่อนที่แม่ครูเนี่ย จะมาจะมาที่บ้านนะครับทาง ตำหนักนู้นน่ะเขาโทรมาบอกว่าเออเนี่ยคุณแม่จะมีงานไหว้ครูนะ ครับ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
คือแม่ผมก็ เห็นดีเห็นงามกับตำหนักนี้มาก หลังจากนั้นครับเราก็ไม่ได้ไปตำหนักนี้อีกเลยนะครับ แต่ เราได้เราได้ ฟังมาจากเพื่อนเขาอืม เออ เออ
ครับ ที่เพื่อนเขาเพื่อนของคุณแม่ผมอะที่เขายังไปอยู่ เขาเล่าให้ฟังว่าตำหนักเนี้ยตอนเนี้ยปิดไปแล้ว อ่า
อืม เนื่องจากว่า เขาจัดงานไหว้ครูอะครับ ครับ
ก็จะมีร่างทรงจากทุกที่อะครับ ก็คือเขาจะมีพิธีเดินลุยไฟข้างหน้างานนะครับครับ
ครับ ตอนที่ช่วงเขามีการเชิญเทพต่างๆครับ
ปรากฏว่ามีหนึ่งในลูกศิษย์นะครับอยู่ดีๆก็วิ่งเข้ามาแล้วก็คุกกองไฟตรงนั้นนะครับพี่แจ๊ค
แล้วเสื้อก็ไหม้ไฟแล้วก็ผิวหนัง ก็มีรอยไหม้เหมือนไฟมันลุกอะครับ อืม อื
เหตุการณ์นั้นก็มีมีกู้ภัยมาปฐมพยาบาลอะไรเสร็จแต่พิธีก็ยังจัดต่อนะครับ ครับ
ช่วงที่เขา ให้พราหมณ์เชิญเทพหรืออะไรอย่างเงี้ยครับหรือก็มี ดนตรีอย่างเงี้ยเออ
ปรากฏว่าร่างทรงที่นั่งอยู่ใกล้กันนะครับอยู่ดีๆก็ลุกขึ้นมาแล้วก็เอามีดแทงกันนะครับ
ก็คือแบบวุ่นวายมากตอนนั้น ก็คือแบบ เขาเล่าให้ฟังว่าก็คือตอนนั้นหลังจากนั้นงานก็ยุติเลย อ่าอ่าอ่า
งานก็ไม่สมบูรณ์นะครับทุกคนก็ต่างตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็หลายวันต่อมาครับก็คือได้ข่าว ออก ได้ข่าวเลยว่าตำหนักเนี้ยครับโดอืม
คนที่เป็นร่างทรงครับถูกแทง ตายคาตำหนักเลย อืม
แล้วก็ตำหนักเนี่ยก็ถูกปิดไปเลย อืม หลังจากนั้นนะครับ
เราก็คิดว่าเราผ่านเหตุการณ์ตรงนี้ มาได้ นะครับ
แล้วก็มันก็ไม่ได้จบเพียงแค่นี้นะครับ เราก็ต้องไปบวชไปเพราะว่าก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างตาม
คุณแม่ผมกับตัวผมอยู่ ครับ ก็ต้องไปบวชถือศีลนะครับ
แล้วก็ไปทำพิธีล้างน้ำมนต์กว่าทุกอย่างเนี่ยจะผ่าน ไปได้ด้วยดีนะครับ อืม
เรื่องก็จะประมาณนี้ครับ โอ้โหเดี๋ยวนะกลายเป็นว่า
เหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยไปเจอเหมือนกับตำหนัก
ล้วนเลยเพื่อที่จะทำการใช้วิชาอะไรบางอย่างก็ไม่รู้
ถ้ารวมกันหลายคนคนอื่นอาจจะหมดมากกว่านี้ก็ได้ไง
เฉพาะเพื่อนแม่ นี่คือทั้งรถทั้งอะไร ไปเหมือนครับ เออ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พูดกันหลายครั้งนะครับว่า
บางทีคนเราพอถึง เวลาที่มันหมดหนทางจริง
ไม่รู้จะไปพึ่งไม่รู้จะหันหน้าไปหาใครแล้วเนี่ย
ผลสุดท้ายก็ต้องมาหาที่พึ่งทางใจ
แน่นอนครับว่าที่พึ่งทางใจหนึ่งในนั้นก็คือ
เหล่าบรรดาร่างทรงทั้งหลายแหล่ ถูกไหมฮะที่มันเคยเป็นข่าวมาตั้งหลายครั้ง
มันมีเหตุการณ์ทั้งดีและไม่ดีเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย
แต่ส่วนมากเนี่ย มันจะเป็นทางด้านลบซะมากกว่า อย่างที่ผมเคยบอกนะครับ
ว่าเรื่องของ ความเชื่อเรื่องของร่างทรง คนที่เชื่อคนที่มีความ
ศรัทธา หรือว่าคนที่เขามีร่างทรงทำในบ้านโดยความเชื่อของเขา
มันไม่ใช่สิ่งที่ผิด แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่คุณเอาความเชื่อ
เหล่านั้นน่ะ มาทำให้คนอื่นเดือดร้อน เอามาทำเป็นเครื่องมือในการทำ
หากินกับคนที่เขาสิ้นหวังหนทาง
นั่นคือคุณได้ทำผิด มันคือความผิดที่มันเกิดขึ้น ของจริงก็มีนะ ครับ
คุณคุณผู้ชมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าร่างทรงจริงก็มี ปลอมก็เยอะ
ผมถึงอยากจะเอา มาเล่านำมาเล่าให้กับหลาย ๆ คนได้ฟังว่า เออ อืม
บางทีเราเราไปรับบูชามาอย่างเงี้ยเราอาจจะดูแลไม่ดี
หรือ ถ้าเป็นตำหนักไหนที่ดีอยู่แล้วครับ อืม
เขาก็จะช่วยคนจริงๆแต่มีมันมีศาสตร์พวกนี้ศาสตร์เร้นลับพวกนี้ ครับ
ที่ยังแฝงอยู่ในในตรงนี้อีกเยอะ นะครับ อืม

มีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านไม่ดี

เพราะฉะนั้นดูดีนะคุณผู้ชมผู้ฟัง

มองเห็นได้เป็นแบบ รูปธรรมนะ
มันคือนามประธรรมมันคือความเชื่อล้วน

แล้วก็คุณนโมเล่าแบบใจเย็นมากสำหรับเรื่องนี้
ฟังแล้วก็ลุ้นตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

มือสั่นเวลาเล่าตลอดเวลาเลยครับ

แล้วก็คืนนี้ขอบคุณคุณนโมมากนะ

ให้พวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังกันนะฮะ

สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาถ่ายทอดประสบการณ์
เหมือนกับคุณนโมแบบนี้
สามารถที่จะส่งเรื่องราวของคุณมาได้
ทางทีมงานของเราก็จะมีการคัดเลือกเรื่องราวต่างนั้น
แล้วก็เชิญคุณผู้ชมมาถ่ายทอดประสบการณ์
ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
ให้พวกเราได้รับฟังกันครับ

อย่าลืมว่าเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์
ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
กับสถานีผีดุของเราที่นี่ที่เดียวเท่านั้น
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยครับ
ค่ำคืนวันนี้เวลาหมดหมดเวลา
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอเจอกันใหม่ค่ำคืนวันศุกร์หน้า
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกท่าน
และสวัสดีทุกคนขอบคุณครับ